สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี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

ว่าของเหล่านี้มันมีจริงหรือเปล่า จนผลสุดท้ายก็มีคำตอบ ว่ามันมีอยู่จริง อ่านะฮะทีนี้ผมคงต้องถามคุณลิ้นแต่ผมมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะเชื่อว่าคุณลิ้นจะต้องตอบเต็มร้อย โลกนี้ถ้ามีเรื่องผีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คุณลิ้นเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ว่าโลกนี้มีผครับ ใช่ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมีอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาพิสูจน์ตัวเอง
แล้วนะแล้ววันนี้เรื่องที่คุณริ้นจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
มาพร้อมกับชื่อเรื่องสถานีผีหลอก ครับ
เป็นคู่แข่งกับสถานีผีผีดุของเราเลย
เป็นเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับสายงานอาชีพของตัวเอง

ตอนนั้นเนี่ยทำงานเป็นดีเจอยู่ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหม?
ก็เลิกมาหลายปีแล้วครับเป็นวิทยุชุมชน
ผันตัวมาทำออนไลน์นานแล้วครับ
โอเคก็ผมว่ามันเป็นการละเวลา
ล่วงโรยไปตามเวลาทุกวันนี้ยังไงก็ต้องออนไลน์
ใช่ทีนี้เราจะย้อนเวลากลับไปนะตอนนั้น
ตอนที่เป็นนักจัดรายการวิทยุ นานหรือยังเรื่องนี้

ปีสองพันเก้า ยุคนั้นแน่นอนว่านอกจากสถานีวิทยุหลักแล้วเนี่ย
สถานีวิทยุชุมชนมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ถูกไหมฮะไปที่ไหนที่ไหนก็จะมีจุดนั่นจุดนี่อะไรอย่างนี้
นี่คือเรื่องที่คุณลิ้นเจอมาในสถานีของตัวเองเหรอ?

สถานีผีหลอกเนี่ยนะ ที่ทำงานเราด้วยนะ ใช่ ครับ

มันก็เริ่มตั้งแต่ที่ตั้งเลย สถานีเนี้ยตั้งอยู่ตรงข้ามกับทางสามแพร่ง
ทางมาเนี่ยพุ่งเข้าหาสถานีเลย มีถนนตัดผ่านแล้วเยื้องไปตรงเนี้ยเป็นสุสาน

สถานีนี้มันเป็นออฟฟิศหรือเป็นบ้าน

ไม่ใช่แถวออฟฟิศแล้วเขาก็เลือกไปสร้างสร้างอยู่ตรงทางสามแพร่ง

เพื่อ ตรงนั้นเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะราคาถูก
แล้วก็เป็นที่อยู่ของ ก็พูดง่ายว่าพี่น้องชาวมุสลิม
เขาจะปล่อยตึกอะไรพวกนี้เยอะนะครับชุมชนตรงนั้น
แล้วตั้งแต่แรกมาแล้วที่ตรงนั้นคนพื้นเมืองไม่ไปอยู่หรอก
เขาก็ยกให้พี่น้องชาวมุสลิมเข้ามาตั้งรกราก
เขาก็ทำกิจการกันตรงนั้นราคาตึกไม่แพง
ไม่ได้จงใจว่ามันเป็นทางสามแพร่งมันเป็นสุสานอะไร
ขอแค่มีออฟฟิศเอาไว้ทำสถานีวิทยุ

ความสูงได้ความกว้างได้จบ
เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรตามมานะครับ
รุ่นแรกเขาก็เล่าให้ฟังก่อนแล้วว่าที่นี่มีนะเว้ย
เมื่อก่อนเนี่ย สถานีห้องจัดมันอยู่ชั้นบน บนสุดเลยชั้นสาม
แหมคุ้นๆเหมือนห้องจัดรายการที่ไหนเลยนะ
เปิดประตูไปซ้ายมือเป็นระเบียงออกไปข้างหน้าเป็นดาดฟ้า
คือมันมันไม่ได้เต็มชั้นมันเป็นชั้นครึ่ง
ด้านหน้าโซนหน้าเป็นดาดฟ้า โซนห้องจัดรายการอยู่ข้างในครึ่งหนึ่ง

รุ่นพี่เล่าให้ฟังตอนนั้นมีกันสามคนนะครับ
เป็นเจ้าของสถานีชื่อพี่แนนนะครับ
นักจัดรายการร่วมกันชื่อพี่ซิงกับพี่เอกนะครับ
สามคนจัดรายการร่วมกันในช่วงกลางคืน

จัดรายการคุยกันไปสักพักเอ๊ะซิงทำไมมันยังไม่มาวะ
เดี๋ยวเนี่ยถ้ามันจะขึ้นมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแกล้งมันหน่อยดีกว่า จับลูกบิดเอาไว้
คนเวลาเหนียวแล้วไม่โดนอย่างนี้มันตลกดีอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าจัดไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเดิมใด
เดินขึ้นบันไดมา ตอกตอกตอกตอกตอก
มาหยุดที่หน้าประตู ก๊อกก๊อกเอกรออยู่แล้วชักพรวดเข้ามา
ปั๊บ เฮ้ยเพิ่งสิ้นเสียงเคาะเนี่ยนะ ไม่มี
ไม่มีนี่เบเบมีเสียงวิ่งลงบันไดตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
ไม่มีไม่มีตัวนะมีแต่เสียง เอกดึงประตูปิด
แล้วก็หันมามองหน้า พี่แนน อุ้ยน่า กลัว แล้วก็พยักหน้าเป็นสัญญาณ
แล้วก็เปิดประตูแล้วก็วิ่งตามผีเลยอ้าโวยวายโวยวายด้วยความตกใจกลัว
แล้วมันมีชานพักชั้นสองต้องวิ่งลงไปจากชั้นหนึ่งอีกสามสเต็ป
หนีผีแล้วมันก็จะมืดมืดด้วยความวังเวงตกใจกลัวย้ายมาชั้นสองเลย
ไม่อยู่ละชั้นสามหนีผีลำบาก Location ไม่ดี Location ไม่ดี
ชัยภูมิไม่ดี อ่าเรียกว่าทางหนีทีไล่เนี่ยไม่เป็นใจ
ย้ายลงมาชั้นสองอันนี้คือตำนานแรก เราก็จดจำเอาไว้ว่า มันมีเรื่อง
นี่คือเรื่องที่เขาเล่าให้ฟัง ได้ยินได้ฟังมา เขาเล่าให้ฟัง
ได้ยินได้ฟังมา ดอกสองย้ายมาชั้นสอง
ตอนนั้นผมเข้าไปแล้วเป็นรุ่นของผมแล้วดีเจมีห้าคนสลับกันห้าช่วง
ตั้งแต่หัวค่ำยันเที่ยงคืน ดีเจรอบสุดท้ายยังเป็นพี่เอกคนเดิม
จริงเอกรุ่นเดียวกับผมนะครับเขาก็จัดรอบเพลงดึกไปห้าทุ่มเที่ยงคืน
สี่ทุ่มห้าทุ่มสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มประมาณนี้
เป็นคนปิดจ๊อปตลอดปิดสถานงสถานีสุดท้ายแล้วไม่มีใครอยู่
เหลือเขาอยู่คนเดียว เจออีก โดยเรื่องมันมีอยู่ว่า ครั้งแรกเนี่ย
เป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีคนมาจัดรายการละ
จริงเนี่ยคลื่นนี้ทำร่วมกันสองสถานี
เป็นลูกทุ่งกับสตริงเราทำในส่วนของเพลงสากล
ตอนนั้นยังเรียกสตริงอยู่นะครับอ่าก็ มีการ แค่ช่วงดึกๆเนี่ย
มีแค่พวกเราแล้วเอกเป็นคนปิดท้าย
แต่จังหวะนั้นเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะมี
ใครเนี่ยเดินผ่านหลังขึ้นมา อืม
โดยชัยภูมิของห้องจัดรายการชั้นสองเนี่ย

ประตูจากเดิมทึบใครเคาะไม่เห็นเจาะประตู

เลยใครมา เหมือนห้องจัดรายการปกติทั่วไป
ให้มันมีรู้ว่ามีใครเป็นประตูกระจก

แล้วก็ด้านหน้าที่เรานักจัดรายการหันหน้าไปเนี่ย

ห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องสำหรับซ้อมดนตรี

แล้วช่องประตูเจาะรอไว้แล้ว

อ่าช่างไฟแน่ๆเลย
น้องบุ๊กน้องบุ๊กช่างไฟ
เป็นคนที่ดูแลปิดเปิดสถานี
ติดเครื่องส่งตอนเช้าเขาคงกลับมาแล้ว

มองลอดช่องไปเห็นเดินขึ้นบันไดตึก

ท่อนบนไม่เห็นมืดกลืนไปในความมืด

พักผ่อนนอนหลับตามอัธยาศัย

ตามภาษาเรียบร้อยปิดจบสถานี

เหมือนไมค์เปิดอยู่แล้วมีคนคุยกันแววอยู่ไกล

งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งฟังไม่ได้ศัพท์

เสียงพวกนี้มันก็ซ้อนมากับเสียงเพลง
มันคุยอะไรกันพอพอจะเงี่ยหูฟัง

ไมค์ลั่นขึ้นมา เอกสะดุ้งตกใจ อ่า

เอ๊ะหรือเขารู้ว่าเราแอบฟังวะ
เออก็ตอนตอนนั้นก็ใจเต้นตึกตักตึกตัก

บุ๊กน่าจะพาพาแฟนมานอน

เปิดแอร์แช่ไว้เลี้ยงคอมเพรสเซอร์ตลอด

ตอนเช้าเอกต้องเอางาน

ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ก็แซวอ่าเมื่อคืนกลับมาดึกเลยนะ

นั่นทำให้เอกไม่มาจัดรายการเลยตั้งแต่ตอนนั้น
พวกผมต้องไปพะเนาพนอเพราะว่ารายการมันไม่ครบทีม

ดังนั้นเราก็ไป จีบเขากลับมาอ้าวเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนผมอาสาตัวเลยเนี่ย
ผมกำลังไฟแรงเลยเพิ่งเข้าไปใหม่ add on เข้าไปใหม่ตอนนั้น
เดี๋ยวผมจะอยู่ลากเลยตั้งแต่หัวค่ำหนึ่งทุ่มช่วงผม
แล้วผมอยู่รอเอกเลยห้าทุ่มเดี๋ยวปิดสถานีกลับด้วยกัน
คลีนไม่เจอรับรองไม่เจอ
ไม่เจอจริงตลอดระยะเวลาเกือบเดือนที่ผมอยู่เป็นเพื่อนเอก
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอไม่เจอเอกก็เริ่มเบาใจแล้วเออ
น่าจะไม่มี อะไรแล้วมั้ง เออ คลีน ทะเลสงบ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อืมอืม
มีผมติดคริสต์มาสไปเป็นพิธีกร
เอกเอกวันนี้ผมไปไม่ได้นะติดงานช่วยพี่แนนอยู่เป็นพิธีกร
เอกอยู่คนเดียวได้ไหมเออได้ได้ได้ ลืมละ ลืมนะลืม ลืม
ใจชื้นละว่ามันไม่เจอนะ
เอกเข้ามาจัดรายการที่ห้องส่งตรงกลางนะครับ

เพื่อที่เข้าไปห้องอัดนะครับ
วังวังเวงเวงก็ทำใจดีซื่อสู้เสือขึ้นไป
เปิดไมค์สวัสดีครับคุณผู้ฟังไฟดับพับ

เฉพาะไฟอย่างเดียวแต่เครื่องไม่ดับ
ไม่ดับ หลอดไฟน่าจะเสีย อุ้ย
สตาร์เตอร์น่าจะเป็นอะไรขึ้นมาตอนนั้น

สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรามา ฟังเพลงแรกกันก่อนเลยครับ
ตัดเข้าเพลงเลยแล้ว มานั่งเสียงสั่นอยู่คนเดียว อ่า
กำลังนั่งทำใจอยู่หรือว่าไฟมันจะเสียวะ
มันมีโอกาสเป็นไปได้อุปกรณ์ไฟฟ้าเอาแน่เอานอนไม่ได้

มันมีอุปกรณ์ดนตรีชนิดหนึ่งชื่อว่า ราวเบล

เวลามือกลองเอาไม้รูดกริ้ง

นั้นเลย ในห้อง ในห้องนั้นเลย ห้องซ้อมอะนะ
ห้องลาวเบนอยู่ข้างหลังเขาเอามาเก็บด้านใน

อะไรไปรูดแน่ใจว่าเป็นเสียงรูดแน่นอน จิ้งจก
จิ้งจกอาจจะ speed ผ่านเร็วมากและจังหวะเหมือนนิ้วคนเลย
แรดอุ้ย ใจเต้นตึกตักตึกตักทำยังไงดี
ไม่ไหวยกหูโทรหาแฟนมารับเขาหน่อยแฟนทำงานร้านหมูกระทะตรงข้าม
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมาถึงโทรขึ้นมาอีกทีนะ
วางสายไม่จัดละรายการสวัสดีครับคุณผู้ฟังไปเลย อืมเออ
ก็เอาเปลือกหมากฝรั่งครับมานั่งเรียงทำใจระหว่างรอแฟน
พี่แจ็คเชื่อไหม มีลมเป่าสวนหูเนี่ย หมากฝรั่งเปลือกกระจายเป็นวง
ตึ้งหนีกลับบ้านเองเลยไม่รอแฟนแล้ว เออ

อยู่คนเดียวนะ วันนี้

เขาจ้องจะเล่นคุณสุดสวิงริงโก้
สามการแสดงผ่านไปเอกไม่มาอีกเลย

หายไปจากชีวิตพวกเราอยู่พักใหญ่ อ๋อ

ได้เอกก็เล่าทั้งหมดให้ฟัง

ช่วงที่ผมจัดกับแซมเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ก็เจอ อ่า ช่วงที่สองถัดไปสองคน ก็เจอเนี่ยไฟดับ
ผมแกล้งเอาไว้มันขนานกับพื้นโลกอย่างนี้ใช่ไหม
ผมดัดขึ้นแล้วปล่อยน็อตหลวมพอแรงดึงดูดมันมา
มันค่อยเอียงลงแล้วมันก็กุ้งกิ๊งกุ้งกิ๊งเป็นธรรมดา
ผมทำไว้แกล้งคนเอกบอกไม่ใช่มันเป็นเสียงรูดปรึ๊ดชัดเจนเลย
ไล่เมโลดี้ไม่มีกุ้งกิ้งตรงนั้นทีตรงนี้ทีไม่ไม่
รูดปรึ้งไล่ไล่ไล่โน้ตเลยอืม แล้วไอ้หมากฝรั่งเนี่ยหายใจแรงหรือเปล่า
เอกบอกไม่หายใจแรง ลมแอร์หรือเปล่า ลมแอร์ต้องไปทางเดียว
เอกมั่นใจว่าแน่นอนเลย แน่นอนเลย ผีแน่ อ่า
แล้วเรื่องนี้มันพักหายไปพักใหญ่ๆเลยจนได้รับการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
เป็นช่วงหลังจากที่เหลือผมคนเดียวละ
เพื่อนในเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็แยกย้ายไปทำงานมีงานประจำอะไรกัน
ก็ไม่ได้มาจัดรายการแล้ว แล้วความนิยมของวิทยุตอนนั้นมันก็
มันเป็นการมาของ Facebook นะครับก็เลยทำให้ความนิยมในการฟังวิทยุของคนมันน้อยลง
ทีนี้เนี่ยผมก็มีรุ่นน้องตอนนั้นเรียนปีสองรุ่นน้องปีหนึ่งเข้ามาจบการรับน้อง
มันมีตัวกากันอยู่สองตัวนะฮะชื่อจอจิ๋วกับมอแมนแล้วกันอ่า
คนนี้ผมก็เฮ้ยมันมีทรงดีว่ะเอามาจัดรายการดีกว่า
ตอนนี้สถานีของเรามีหุ้นส่วนใหม่นะครับ ก็จะใช้ห้องซ้อมดนตรีห้องนั้นเป็นห้องจัดรายการ
ลูกทุ่งใช้ห้องจัดเดิมของเรา เราหนีลงมาข้างล่างชัยภูมิดีกว่าเดิมมีอะไรวิ่งออกเลย
ออก เลย เออ อ่า เ ออ สายตรงเข้ากับประตูไปเลย นะครับก็มาข้างล่างแคบๆหน่อยไม่เป็นไร
เน้นความสะดวกเคลื่อนไหวไวนะครับก็เอาน้องสองคนเนี่ยมาช่วยจัดรายการ
จัดไปก็เข้าขากันดีคุยกันสนุกสนานสักพักจอจิ๋วถามขึ้นมาพี่สถานีพี่ไม่มีเรื่องผีเหรอ
แน่ แน่ ผมก็เล่าว่ามันเคยมีเว้ย แต่เล่าแล้วอยู่ไม่ได้ เออ
เล่าแล้วกระเจิดกระเจิงทุกคนต้องอัดเป็นเทปแห้งแล้วส่งมาปล่อยเอา
ผมมีเรื่องผีเป็นกระบุงเลยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแบบเริ่มพรุ่งนี้เลยละกัน จะจัดรายการผี
จะจัดรายการผีแล้วตัวเองรอบดึกด้วยคือปิดท้ายด้วยเหมือนเดิมก็คือห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
สถานีอื่นพันธมิตรเขากลับกันหมดแล้วเหลือแค่พวกเรา
คืนแรกก็เอาเลยเล่าเรื่องใหญ่เลยแต่งบ้างจริงบ้างนะเพื่อความสีสันอรรถรส
และลักษณะของห้องส่งชั้นหนึ่งข้างล่างเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเหมือนห้องครัวเก่า
ที่มีหน้าต่างบานเกร็ดแต่เราเอาบานเกร็ดออกติดกระจกใสมองใสๆผ่านไป
เห็นผมนั่งหันหลังให้กับตัวบานกระจก แล้วมันก็จะมีประตูเนี่ยตรงไปที่ออฟที่ทางออกด้านหน้า
นำสายตาไปสู่ประตูนะครับ จิ๋วเขาก็เล่าเล่าเล่าไปนะครับกำลังใส่อารมณ์ได้อรรถรส
เลยแล้วมันก็มีผู้หญิงนะพี่กำลัง หยุดหยุดกึ๊ก
แล้วตาเนี่ยมองข้ามหัวผมไปเพราะว่าผมนั่งหันหลังให้กับตัวหน้าต่าง
นะครับเขามองข้ามหัวผมไปแล้วก็ เหมือนเพ่งตามองอะไรสักอย่าง
ผมก็ตบขาจิ๋วเป็นไรครับเล่าต่อเล่าต่อ
พี่ มีใครมาหรือเปล่า ออกอากาศอยู่
เราก็โอ้ไม่มีแล้วครับตอนนี้เราเป็นรายการรอบสุดท้ายแล้วครับ

เอาเป็นว่าถ้าคุณจิ๋วยังไม่พร้อมเดี๋ยวเราพักสักครู่ตัดเข้าโฆษณา

เดินเข้ามาจากประตูด้านหน้าออฟฟิศเดินฟึบฟึบฟึบฟึบฟึบเข้ามา
ลักษณะเป็นยังไงเขาบอกใส่กางเกงยีน
ครึ่งเดียวครึ่งท่อนท่อนบนเนี่ยเหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหรือเสื้อผ้าอาจจะสีนุดนุด
กลืนไปกับผิวหนัง เห็นเป็นวูบวูบเดินมาเร็วมากฟึบฟึบ
และลักษณะซุ้มประตูที่จะเข้ามาตรงห้องส่งครับ
มันจะเป็นซุ้มปูนนะครับโค้งแล้วมันจะมีเหลื่อมตรงนี้นิดนึง
ที่ถ้าปกติคนเดินมาต้องเดินอ้อมเพื่อที่จะเข้ามาตรงซุ้มประตูให้เราเห็น
เขาเดินมาปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บแล้วหายไปตรงเหลี่ยม หายเลย

ก็เลยมองว่าเอ๊ะมีใครมาแกล้งหรือเปล่าก็ดูจนแน่ใจแต่ไม่กล้าออกไปดูนะ
แล้วก็รอจนแล้วจนรอดผมไม่ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูหนึ่งแล้ว
สองรออยู่นานไม่มีใครยืนอยู่
จนกระทั่งจัดต่อไม่ได้แล้วเอาไงดี กลับเลยแล้วกัน
เดี๋ยวลารายการแค่นี้เราก็เล่าไปครึ่งเดียวแล้วกันอีกครึ่งนึงมาต่อ part หน้าว่ากันไป
แล้วเราก็ปิดรายการผมก็มองตรงนั้นมีเครื่องกดน้ำอยู่เครื่องหนึ่งตั้งอยู่นะฮะไม่มีใคร
ก็เลยปิดประตูหน้าถังประตูม้วนลงแล้วออกไปยืนคุยกันข้างหน้าตกลงมันยังไงวะ อืม
เขาก็เล่าเนี่ยมันจริงนะพี่ผมเห็นจริงๆผมก็เลยเล่าให้ฟังบ้างว่าเออรุ่นพี่เขาเจอกันมาเด้อ
มีอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ตั้งแต่รุ่นพี่แนนรุ่นพี่เอกอ่าพี่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดแต่พี่ไม่เคยเจอเลย
สักพักเล่าไปยังไม่ทันจบได้ยินเสียงครึ่ม ดังมาจากในสถานี
เหมือนแผ่นเหล็กใหญ่ที่มันล้ม แต่ไม่มีอะไรแบบนั้นในสถานีเราก็เป็นทางแคบไม่มีที่ตั้งแน่นอน
ว่าเราจะไม่เล่าเรื่องในที่เกิดเหตุแล้ว
มีอะไรกลับไปเล่ากันที่บ้าน
หรือไม่ก็ไปที่คณะแล้วเจอกัน
สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะกว่าจะปลุกปลอบ
ขวัญกำลังใจจิ๋วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ต้องมีพี่ลิ้นมาก่อน

ผมจะโทรมาเช็คว่าพี่อยู่สถานีหรือยังอ่าถ้าพี่ยังไม่อยู่ผมไม่เข้า ผมก็จัดคนเดียวอยู่พักใหญ่ๆจิ๋วก็มาบ้าง
ไม่มาบ้างจนกระทั่งเลิกงามยามดีเวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งละคลายอารมณ์ความตื่นเต้นสยองขวัญกันแล้วนะครับก็ค่อยเอาเรื่องนี้เล่าออกอากาศ

ก็เล่าออกอากาศเล่าเรื่องของเขาแหละว่ามีคนเดินมาอย่างนี้

วันนั้นเรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดีตลอดรายการไม่มีอะไรมาขัดขวาง
แต่จังหวะขากำลังจะกลับกันผมก็กำลังเตรียมสปอตโฆษณา
เตรียมพงเตรียมเพลงปิดฟงปิดไฟจิ๋วก็เอากระเป้เอากระเป๋าเป้ขึ้นบ่า
เตรียมจะออกละ เปิดประตูออกไปเดินตึกตึกตึกผ่านซุ้มประตู
ผ่านไปได้นิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้อู้อู้โดดถอยดึงดึงดึงดึงดึงดึงกลับมาปิดประตูปิดปั้ง
แล้วก็มองค้างไปตรงนู้น ผมก็เอาแล้ว จะปากก็จะถามแล้วว่าเป็นอะไรก็ยั้งไว้ก่อน
ส่วนที่สัญญาสุกี้น้ำยังอยู่เราจะไม่พูดก็เลยบอกว่างั้น เดี๋ยวว่ากัน
รอพี่แป๊บหนึ่งพี่ปิดคอมก่อนผมว่าจัดการอะไรให้เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่เดินนำออกไป จิ๋วตามหลังพี่มานะทำใจดีๆไว้นะเว้ยตบบ่า
มันก็เอามือเกาะไหล่ผมเป็นรถไฟเลยเดินออกไปสายตาเนี่ยยังจ้อง
จุดที่เขาจ้องมันจะเป็นช่วงลอยต่อระหว่างออฟฟิศที่ต่อขึ้นมาไม้กระดาน
กับตัวกำแพงของอาคารเดิมก็คือไอ้ซุ้มประตูนั้น นะฮะ อ่า
มันจะมีซอกซอกหนึ่งอยู่วางโต๊ะคอมเก่าๆผมยังไม่ถามอะไร
แล้วผมก็มองไปตามสายตาของน้องว่าน้องเห็นอะไรอยากจะเห็นบ้าง
ไม่มีอะไรนั่งอยู่ตรงนั้น กลับบ้านแยกย้ายกัน
เราจะไม่พูดเรื่องนี้เช้ามาที่คณะ น้องวิ่งมาเลยพี่เลน
ผมเจอแล้วสุกี้น้ำตัวเป็นๆเลยพี่ นั่งพี่พี่จำซอกออฟฟิศตรงนั้นได้ไหม
เออมองอยู่เหมือนกันมันมีพี่เป็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่ม
ใหญ่ๆนะฮะเต็มซองเลยเต็มซอกเลยนะนั่งเต็มซอกเลย
หัวกลมใหญ่ใหญ่นั่งอยู่ข้างหลังโต๊ะคอม มีความรู้สึกว่าไม่เห็นหน้าเห็นตา
แต่เหมือนโดนจ้องอยู่ โอ้ไม่ไหวแล้วพี่ผมแบบจับไม่ได้เลย
และยังไม่จบนะพี่ผมนึกว่าเขาจะอยู่แค่ที่นั่น ผมเหมือนโดนตามด้วย
เพราะว่าเสร็จจากตรงนี้เขาไปต่อที่บ้านมอร์แมน
บ้านมอแมนก็จะเป็นลักษณะห้องแถวที่เอารถจอดไว้ด้านหน้านะฮะมีชายคา
รถจอดไว้ด้านหน้าเป็นลานปูนแล้วก็ห้องนอนเลย
ก็มีโต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้สองคนนั่งกินข้าวกันอยู่
เอาประตูม้วนหน้าบ้านลงครึ่งเดียว เห็นเหมือนมีใครเดินผ่านดึกแล้วนะ
ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนจัดสถานจัดรายการเสร็จนะครับมีคนเดินผ่านฟับฟับฟับฟับ
ก็หันไปมอง ก็เห็นขาคนมันหยุดหยุดยืนอยู่ข้างหน้า
หันไปอีกทีไม่มีแล้ว สักแป๊บหนึ่งเป็นเงาพี่แจ๊ค
เป็นเงาเหมือนเงาคนเราอย่างนี้โดนไฟสาดข้างหลัง
เป็นเงาวืดข้ามรถมาวืดไหลมา
จิ๋วกับแพทฮู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมา
หนีเข้าห้องปิดประตูล็อกแน่นเลยไม่กลับบ้านเลย นอนบ้านเพื่อนเลย อะไรวะเนี่ย
จนเช้าถึงกล้าออกมาไม่รู้อะไรเป็นเงาเป็นเงาเลื้อยมาเป็นเงาคนอย่างนี้นะ
เลื้อยข้ามรถมา จิ๋วก็เลยมาเล่าให้ฟัง
ผมไม่ไปแล้วพี่ ลาขาด หาทำเองนะเขาไม่เล่าผมก็ไม่ไป
เขาไม่เล่ากันก็ไปขุดมาเล่านะรุ่นพี่เขาเจอกันมา
ผมเก็บเรื่องนี้เงียบไว้กับตัว อะ จนกระทั่งเลิกงามยามดี
ผมก็เอามาเล่าในออกอากาศอีก ผมชอบเล่าเรื่องผีนะครับ
ก็พอดีว่าแซมที่จัดรายการช่วงเดียวกับผมเขาฟังอยู่
เขาก็โทรมาโอ้คุณมีประสบการณ์สดเหรอครับเดี๋ยวผมไปร่วมรับรู้ด้วย
เชื่อไหมครับผมจัดรายการตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกวันก่อนหน้าคุณจะมา
ผมไม่เคยเจอเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่ามีจริงหรือเปล่าอ่า
โทรออกอากาศพูดดีจังเนี่ยมาถึงปั๊บเนี่ยมาเลยครับยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวคุณมาจัดรายการคู่กับผมเพราะจิ๋วเขาไม่อยู่แล้ว
แซมก็มา ผมก็เปิดรายการไปก่อนโซโล่หนึ่งช่วง
แซมก็เดินเข้าเดินออกวุ่นวุ่นวายวายอะไรกับมือถือก็ไม่รู้
เดินเข้ามาแล้วก็เดินออกไปหยุดยืนอยู่ตรงซอกตรงนั้นแป๊บนึง
แล้วก็เดินออกไปเลย อืม อ้าวไม่มาจัดรายการเหรอ
ผมก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้วันนั้นผมก็โซโล่คนเดียว
แซมหนีกลับบ้านไปแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไม่บอกไม่กล่าว ด้วยเหรอ ไม่บอกไม่กล่าวไม่เล่าโทรหาไม่รับด้วย
นึกว่าโทรศัพท์มีปัญหาหรือเปล่าหรืออะไรหรือว่ามีธุระด่วนเห็นวุ่นวายอยู่
ตอนเช้ามาเฉลยที่คณะเหมือนเดิม
ตอนแรกผมก็ถามนะว่าแซมมาที่สถานเนี่ยไม่กลัวเหรอโอ้

พกของมาเต็มพร้อมรบมาก
แต่พอถึงเวลาทำไมคุณสองนิไม่ช่วยคุณเลย

ผมก็ถามเขาได้ความว่าผมเจอแล้วครับ
แซมเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆนะผมเจอแล้วครับ จุดเดิมเลยครับ
แต่คราวนี้พิเศษเพิ่มข้าวตอนที่เขาเนี่ย

นั่งอยู่ มีโต๊ะขวางหน้าเขาลุกฟับ วับ
ทะลุโต๊ะพุ่งเข้าใส่แซมอย่างนี้
แต่แซมมีความรู้สึกว่าอะไรที่ผ่านเข้ามาเนี่ย
มันร้อนก่อนมันร้อนจากหน้าผากเนี่ยฮะไปที่กระหม่อม

แล้วย้อนกลับมาด้วยปื๊ดมาหยุดที่กระหม่อม
แซมรู้สึกไม่ดีนะฮะเหมือนจะโดนเข้าเหมือนจะโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม
กลับบ้านเลย ก็เลยไม่ได้อยู่
ก็ดูเหมือนว่ามีอะไรพยายามจะแทรกแซงเขา
แล้วเขารับรู้ว่าอันตรายแต่เขามีของป้องกันตัวอยู่ อื
เขาก็เลยรับรู้ไปว่าของจริงมันอยู่ตรงนี้ อืม
ผมเก็บเรื่องนี้ไว้จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งปี
แซมก็ไม่มาละจิ๋วก็ไม่มาละ
แมนยิ่งไม่มาใหญ่เลย คนมันขาด
หุ้นส่วนที่จัดข้างบนเนี่ยเขาแยกไปเปิดของเขาเองละอ่า
เราก็ย้ายสถานีของเรากลับขึ้นไปที่ชั้นสองเหมือนเดิม
แต่คราวนี้ไปจัดที่ห้องตัวห้องซ้อมดนตรีเลย
ลักษณะมันจะมีเวทีขวางข้างหน้าอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มียกพื้นขึ้นมาประตูอยู่ทางสิบนาฬิกามองไปเนี่ยเห็น
รับดีเจใหม่มาดีกว่า ห้องจัดกว้างวังเวง
ช่วงมันจะได้เต็มผมจัดสองช่วงช่วงบ่ายกับช่วงเย็น
แล้วก็จะมีดีเจหน้าใหม่สมัครมาเป็นผู้หญิงตัวเล็ก

พี่น้าก็จะจัดรายการแบบนุ่มๆนวลๆสวัสดีค่ะเสียงเล็ก
วันเวลาผ่านไปผมก็เริ่มรู้สึกว่าจัดสองช่วงมันเหนื่อย
เดี๋ยวผมทีมวิวมาจากบ้านแล้วกันทางไกล
คุมคอมพิวเตอร์จากระยะไกลและส่งเสียงออนไลน์มานะครับ
เป็นวิธีขี้โกงไม่ไม่ต้องมาจัดสดเองแล้วเดี๋ยวมารอบเย็นทีเดียวอ่า
พี่ณโทรมา ลิ้น พี่มีเรื่องจะปรึกษา

พี่ว่าพี่พี่ทำต่อไม่ไหวแล้วว่ะ

พี่รู้สึกว่าพี่พอพี่มีปัญหาแล้วพี่ปรึกษาใครไม่ได้
ตายแล้วหรือว่าเราเพราะเราทิ้งเขาให้อยู่คนเดียวนะ
เออเป็นไรพี่พี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า

ผมทีมวิวเอาพี่เป็นเสียงเป็นเสียงสดส่งมาจากบ้าน
เออไว้สอนพี่ทำบ้างนะพี่อยากทำบ้าง
อยากจัดอยู่แหละ แต่ไม่อยากมาเออ
มีอะไรมีแปลกแล้ว
ลิ้นพี่ถามตรงๆนะ ที่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
คำนี้ เออแสดงว่ามีแล้วล่ะเจอแล้วล่ะ อะไร
พี่เขาเจอแล้วล่ะ เออ อะไรที่ว่าคืออะไรอะพี่
พี่ถามใหม่พี่ถามตรงๆที่นี่มีผีหรือเปล่า
ตบเข่าฉาดเลย อะ อีกแล้ว อะ
พี่ณเล่าก่อน เพราะผมมั่นใจว่าตอนผมรับสมัครงานเออ
ผมไม่มีการเล่าเรื่องผีไซโคพนักงานแน่นอน
เพราะว่าเดี๋ยวจิตปรุงแต่งบอกพวกแบบพวกจิ๋ว

ทีนี้ไม่เล่าเลยไม่มีข้อมูลเลย

คือพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่ไม่ใช่

ที่ช่องกระจกตรงนั้นจะมีดีเจลูกทุ่งอยู่

ปลอดคนมากเลยจังหวะดีมากเลย
พี่จัดรายการไปกำลังปิดเบรกแรก

ตรงกรอบประตู อยู่ อ่า

ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองเข้ามา

หน้าเข้มเหมือนเหมือนคนแขก
สวมชุดดูไม่ค่อยออกลางๆ

นับสาม สอง หนึ่ง ฟืด

เพราะว่าเริ่มมีแฟนรายการเอาของมาให้แล้วไง

ไม่ใช่แฟนรายการไม่น่าจะหายตัวได้แบบนี้

แต่ด้วยสปีริตแรงกล้าของนักจัดรายการนะฮะ
ลงไปที่ห้องจัดเก่าของพวกเรา

ก็มีอันต้องปิดคอมดึง handy drive กลับบ้าน
เพราะว่าระหว่างกำลังจะเปิดไมค์พูดเนี่ย
มีเสียงขูดแผ่นกระซับเสียง
แล้วมีเสียงคำรามในคอ

ไม่มีใครได้ยินด้วยเพราะอยู่คนเดียว
ไม่ไหวแล้วเก็บกระเป๋ากลับบ้านดีกว่า
จึงเป็นที่มาของว่าที่นี่มีอะไรไหม

ผมก็เลยใจเย็นนะพี่นะ
ผมเนี่ยมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าผีก็คือคนที่ตายไปแล้ว

ดังนั้นน่าจะสื่อสารภาษามนุษย์ได้แหละ

พี่ไปคุยยังไงคุยกับผีเนี่ยนะลิ้นจะบ้าเหรอ
คุยพี่คุยเหมือนเราคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่

คุยแบบขอความเห็นอกเห็นใจ
เนี่ยหนูมาทำงานที่นี่นะเงินเดือนก็น้อยทำเพื่อคนอื่น
ทำเพื่อสังคมทำเพื่อชุมชน
หนูแบบบำบำเพ็ญประโยชน์มากเลยนะ
ดังนั้นมีอะไรเนี่ยอย่ามาให้เจออย่างนี้หนูกลัว
พี่พูดไปเลยพี่ใส่เต็มที่เว้าวอนขอความเห็นใจ
ผมว่าถ้าเขาเป็นวิญญาณที่ดี

แต่ถ้าไม่ดีล่ะตอนนั้นค่อยว่ากัน

ตามจังหวะเวลาที่เราไปจูนติดเท่านั้นเอง

จนแล้วจนรอดพี่นะไม่กล้า

เดี๋ยวนะแฟนไม่ว่างหรือแฟนไม่มาวะ

ผีมาแล้วหมาจะสัญญาณให้อะไรไหม

จังหวะสุดท้ายจริงที่พี่นะบอกว่า

เป็นวันที่พี่ตัดสินใจคุยกับเขาจริง
มันมีอยู่บ่ายช่วงหนึ่งบ่ายสามโมง
กลางวัน แสกๆแดดข้างนอกนี่แจ๋เลยแต่ข้างในด้วยความเป็นสถานีกลางวันแสกๆเลยนะ
เราปิดทึบหมดเพื่อซับเสียงปิดหน้าตรงหน้าต่างเราอุดหมด
แสงไม่เข้ามีแต่แสงไฟในฮอลล์ อืม
ทีนี้เนี่ยก็จัดรายการไปกำลังจะปิดช่วงแล้วล่ะ
กำลังจะลารายการแล้วล่ะ หันไปทางขวามือมันเป็นกำแพงตัน
แล้วก็มีแผ่นซับเสียง ร่างของผู้ชายคนเดิม โผล่มาครึ่งร่าง
ต้องใช้คำว่าโผล่มาแค่ซีกหน้า จากกำแพง อ่า
เหมือนตัวอีกครึ่งหนึ่งจมฝังอยู่ในกำแพงแล้วมายืนจ่ออยู่ตรงนี้กับพี่นะ
พี่น้าก็แบบ อืม หนูจะทำยังไงกับคุณดี ตัดสินใจปิดไมค์แล้วคุยตรงนั้น
เลยหมาไม่ช่วยอะไรเลยหมาจะหอนจะเห่าไม่มีเลย

เออมันก็แบบเออก็เออรับผิดชอบเองแล้วกันนะมนุษย์อะไรอย่างงี้เออ
ก็ ตัดสินใจพูดตามสคริปต์ผมเลย
หนูมาที่นี่นะหนูทำเพื่อสังคมนะคะเป็นวิทยุชุมชน
ช่วยประสานงานให้กับผู้คนหนูไม่ได้เงินเดือนเงินเดือนกงลงกำลงกำไรอะไรก็ไม่มี
ค่ารถก็ออกเองอย่ามาหลอกหนูเลยถ้าอยากจะให้โชคให้ลาภค่อยเข้าฝันเอา

ใช่ ทำไม fade out น่ากลัวกว่า fade in ก็ไม่รู้นะครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็เหมือนจะได้ผล
พี่นะไม่เจออีกเลย แต่พี่นะก็ไม่มาจัดรายการอีกเลย
เดี๋ยวนะไม่เจออีกเลย คือเขาไม่ มาอีกเลย ไม่ เจออีกเลย

ใช่ครับ เขาก็ไม่กล้า
นี่คือ สุดยอดซีรีส์ ทำยังไงดีนะมันไม่มีคนจัดรายการแล้ว อืมอ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโซโล่คนเดียวก็แล้วกัน
เพราะว่าทำบุญเราก็ทำแล้วเอาพระมาทรงมาสวดขึ้นสถานีใหม่
เราทำจนกระทั่งสถานีเนี่ยย้ายจากชั้นสองมาชั้นหนึ่งแล้วกระถดไปข้างหน้า
สุดเลย ทีนี้เนี่ย มีอะไรก็เปิดประตูบานเดียวแล้ววะ
จบ ปื๊ดเลยสายตรงลงท่อไปเลยเนี้ยมันก็จะเห็นถนน
แต่วันดีคืนดีนั่งจัดรายการอยู่หัวค่ำรถชนปื๊ดสไลด์ลากมากับ
ก็มีอุบัติเหตุได้เห็นแบบช็อตเด็ดคนดังอะไรแบบนี้บ่อย
แต่มันก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าแตกตื่นเพราะเราเป็นคนไม่เห็น
เรื่องสัมผัสจิตวิญญาณหายไปพักหนึ่งจนกระทั่งรุ่นน้องของผม
เรียนจบแล้วก็รองาน มีทักษะทางประชาสัมพันธ์บ้างเรียนนิเทศมา
มาจัดรายการกับพี่สิมาคู่กันช่วงเย็นๆกลางคืนเราไม่จัดละ
ก็ยังคิดถึงเรื่องผีอยู่เราเป็นคนชอบมันก็อดพูดถึงไม่ได้
เล่าเรื่องลี้ลับแล้วกันเล่าเรื่องผีแล้วกันมีหัวข้อหนึ่งพูดถึงเรื่องของ
ทำไมต้องผมยาวทำไมต้องชุดขาวนั่นนู่นนี่น้องบอกบางทีก็ไม่อย่างนั้นนะพี่
บางทีเนี่ยก็สายเดี่ยวสีแดงผมบ๊อบเทเหมือนคนที่อยู่ตรงเนี้ย
เหรอครับเขาก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับเอาเป็นว่า คุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับว่า มันว่ะเออ อืม
เป็นยังไงพักเบรกโฆษณาสักครู่ยังไงวะแก หนูเห็น เออ
เป็นผู้หญิงเหรอ เป็นผู้หญิงบ๊อบเทสายเดี่ยวสีแดงยืนอยู่ตรงหัวถนนตรงข้ามกับสถานี
กลายเป็นว่าข้างในเนี่ย เรื่องซาไปละกลายเป็นว่ามีคนเห็นผีคนใหม่กำเนิดขึ้นมาแล้วมอนิเตอร์ให้เราเห็น
กระจกด้านหน้ามองทะลุออกไปเห็นพอดี โอ้นี่แกเห็นแบบเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้เลยเหรอแล้วเขาเป็นอะไรยังไง
เขาน่าจะอุบัติเหตุพี่เราก็นึกไปถึงมอไซค์ที่สไลด์วันนั้นนะ เพิ่งเกิดเลย
เออแต่พี่ไม่รู้นะว่าคนเสียไม่เสียหรือว่าเป็นใครอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะเสียนานแล้วแต่หนูเห็นอย่างเงี้ยพี่
ไม่ชุดขาวแน่นอน ตามสภาพที่เสียชีวิต เขาเรียกว่าสัญญาสุดท้ายเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น อืม อืม
เออผมก็โหแล้วเราทำไงก็ไม่ต้องทำอะไรพี่เขาอยู่ข้างนอกแล้วก็อยู่ข้างในของเรา
เออนั้นพี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังผมก็เล่าซีรีส์พี่นะย้อนหลังกลับไป ข้างในแล้ว
เล่าเรื่องข้างในแล้ว เออ เออ เล่าให้ฟังเลย เล่าแบบ Star Wars ด้วยจากหลังไปหน้า
จากจากภาคล่าสุดไปภาคปฐมบทเขาก็โอ้เหรอพี่แต่เขาก็คนเดียวกันใช่ไหม
น่าจะคนเดียวกันอาจจะมารูปลักษณ์ที่แล้วแต่คนจูนติดได้พี่จะรับรู้เอาไว้
เผื่อเห็นจะได้บอกว่าทำความเคารพถูก อืม วันนั้นยังไม่ทันคล้อยหลังนะฮะ
ผมเข้าห้องน้ำไปก่อนทีเนี้ยประตูที่เจาะช่องของชั้นสอง
มันถูกอันเชิญมาไว้ชั้นหนึ่งแล้วไอ้ซุ้มประตูเนี่ยถูกไอ้ประตูนี้กั้นเอาไว้ เอ๊ อ่า
มันช่องส่องผีหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนน้องที่มาใหม่คนนี้จะเห็นอะไรบางอย่าง
เขาเรียกพี่เสร็จหรือยังหนูว่าจะเข้าห้องน้ำอ๋อแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
เปิดออกมาแกรกหน้าเสียเลยหน้าซีดเลย พี่เราออกมาคุยกันข้างหน้าไหม
เดินออกไปคุยที่พี่เล่าชุดขาวตัวเล็กใช่ไหมมีหมวกใช่ไหม
หนูว่าหนูเห็น ตอนพี่เนี่ยคล้อยหลังเข้าไปหนูได้ยินเสียงปิดประตูห้องน้ำ
แปลว่าพี่เข้าไปในห้องน้ำแล้ว แต่ตรงช่องอะมันมีชายเสื้อขาวๆ อุ้ย
แพรมออกมานิดนึงให้เห็น แล้วก็เห็นเป็น ใครว่าผีไม่มีเงาเนี่ย
ผมว่าแล้วแต่เขาจะให้เห็นไม่ให้เห็นนะ เขาเห็นเงา ทอดไปตรงที่เป็นมุมกรอบสายตาเขาพอดี
เหมือนมีแสงจากตรงนี้แล้วเงาเขาทอดไปอย่างเงี้ย ฟึบหายไป อืม
นี่คือครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นผีที่สถานีนั้น อืม
เพราะว่าสุดท้ายก็เหลือผมคนเดียวจนแล้วจนรอดจนกระทั่งสถานีปิดตัวลง อืม
ไม่สามารถออกอากาศได้ต้องขายคลื่นขายอะไรไปตามเวลาระยะเวลา
เรื่องนั้นก็เป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ว่าเขาคือใคร โอ้โห
นี่สถานีผีหลอกจริงนะ คือคุณลิ้นไม่เจอ ไม่เจอเลย
ไม่เห็นอยู่จัดรายการคนเดียวก็ไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่รู้สึกแต่คนอื่นกลับกลายเป็นว่า เห็น มาให้เห็นเลยนะ
คือเหมือนมาดูมากกว่าจากที่คุณลิ้นเล่าอะเหมือนกับเขาไม่ได้มาหลอก
แต่อาการที่เขาปรากฏตัวออกมามันเหมือนมาหลอกไงเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า
การที่เขามาปรากฏตัวแบบนั้นมันมาปรากฏตัวในฐานะของ ความน่ากลัว
โดยที่เขาไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันคือความน่ากลัวสำหรับเขา ใช่
เช่น กำแพงแล้วปลื๊ดออกมาจากกำแพง แล้วก็หายเข้าไปในกำแพง
แล้วก็นั่งกอดเข่าอยู่ตรงไอ้มุมนั้นน่ะ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ ว่าเป็นใคร
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเอาตรงนั้นมันเป็นทางสามแพร่ง เลยไปหน่อยมันเป็นสุสาน มันก็อาจจะเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันหมด แล้วมันเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตึกนี้มันเป็นตึกใหม่ โอ้โ หอ่า ใช่ อืมใช่ เป็นตึกที่สร้างมานานแล้วไม่ใหม่ ไม่ใหม่
น่าจะเปลี่ยนเจ้าของมาหลายรุ่นแต่เราอยู่นานที่สุดเราอยู่เป็นสิบปี
สิบปีนะ ทุกวันนี้ก็ยังเช่าอยู่เอาไว้วางเสาเฉย
ทุกวันนี้ยังอยู่ แล้ว ในตึก อืม แต่ ไม่ได้เปิดกิจการเป็นสถานีวิทยุแล้ว
แต่เอาไว้เป็นเสาเชื่อมสัญญา แล้วมีคนทำงานอยู่ไหมครับ
ก็มีคนเวียนเข้าเวียนออกคอยดูแลเป็นช่างเทคนิค แล้วเจอไหม
เขาไม่เจอเขาเป็นคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นเหมือนกัน
เขาเป็นนายสถานีอีกคนนึงถัดจากพี่แนน อืม
เขาบอกว่า ฟังแล้วนะเรื่องนี้เล่าเล่ามาทุกรุ่ง
เล่าออกอากาศก็ฟังอยู่แต่ พี่อยู่พี่ไม่เจอเลย อ่า
แต่บางทีพี่นั่งทำงานอยู่คนเดียวพี่นึกถึงเรื่องนี้พี่ก็เสียวๆเหมือนกัน
อืมแต่พี่ว่าไม่มีหรอกเพราะว่าที่เนี้ย
ศาลพระภูมิก็ไม่ได้ตั้งแต่ว่าเป็นเจ้าที่ก็ไม่ควรอ่า
ขึ้นบ้านใหม่ก็ทำแล้วทำเอาพระมาทรงมาสวดอะไรแล้ว
ไม่น่าจะมีนะ ผมก็บอกเพราะว่าไม่มีเจ้าที่นั่นแหละ

คือสิ่งนี้ที่อยู่ในนี้ อาจจะเป็นเจ้าที่หรอก
หรืออาจจะเป็นคนที่ เคยอยู่ที่นี่มาก่อน
เสียชีวิตมาก่อนหรืออาจจะมาเกี่ยวข้องกับสุสาน
หรือมันเกี่ยวข้องกับทางสามแพร่งตามความเชื่อ
ไม่รู้เลย ที่ตรงนี้พี่แจ๊คมีประวัติ
ก็คือเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นสุสาน

เขาเรียกว่าสถานที่สำหรับยิงธนู อืม

นักโทษประหารคนสุดท้ายเขาใช้ไม้ไผ่เหน็บคอ
แล้วก็ใช้ดาบสะพาย ผ่าแร่งตามตามตามไม้ไผ่
นั่นคือนักโทษประหารคนสุดท้าย
ต่อมามีการละโรคระบาด
เป็นไข้รากสาดอ่าก็พูดพูดง่ายว่าหาลงนะครับ

สุสานเป็นสุสานหลักของเมืองเนี่ยมันอยู่ทางตะวัน ออกเต็ม

ไม่สามารถที่จะขนย้ายศพโดยไม่ผ่านชุมชนที่เขาไม่ติดโรคระบาดได้เดี๋ยวมันจะแพร่กระจาย
เขาตัดสินใจเจาะประตูเป็นประตูผีประตูใหม่
จากซากกำแพงแตกแล้วเอาศพลงตรงนี้แล้วเปลี่ยนที่เนี้ยให้เป็นสุสาน
ทางสามแพ่งที่ตรงมหาสถานีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า กองผีกัน
กองแปลว่าทางผีกันแปลว่าผีเฮียน ใครกล้าเดิน ทางผีเฮี้ยน เพราะว่ามีศพอยู่ใต้ดินเต็มไปหมดเลย ทางผีเฮี้ยน
ศพจากอฮิวานี่แหละจากโรคหานี่แหละนะครับ แล้วนักเลงสมัยก่อนไม่ต้องต่อยตีเก่ง
ถึงจะนับว่าเป็นคนกล้า คุณเดินเท้าเปล่าเนี่ยไม่ต้องใช้พาหนะ
ผ่านกองผีกันนี้ได้เนี่ยนับถือเลยให้เป็นหัวหน้าเลยเพราะว่าเจอทุกราย
แล้วตอนที่ไปอยู่ที่ตึกนี้ครับรอบมันเป็นชุมชนไหม?
เป็นชุมชนแล้วครับ รถผ่านสัญจรขวักไขว่ มีเสริมอีกนิดหนึ่ง อืม
แล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยอยากกลับมาเล่าเรื่องผีเปล่า
มันบอกไม่เอาอะ สักแป๊บหนึ่ง
ตอนนั้นเราอยู่ชั้นสองแล้วชั้นบนมันเป็นดาดฟ้า
เสียงเดิมกึ้งแต่ดังมาจากข้างบน
จิ๋วจากเดิมที่นั่งอยู่นู่นกระโดดมานั่งตักผมตรงนี้เลย
เห็นไหมพี่เราไม่ควรจริง
ผมเข็ดแล้วอะงั้นไม่เป็นไร
เดี๋ยวแยกย้ายกันกลับดีๆแล้วผมก็อยู่จัดรายการต่อ
สักพักหนึ่ง ข้างครับเป็นร้านกรอบรูป

ผมได้ยินเสียงเคาะเหมือนเคาะไม้ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก ห้าโมงเย็นละผมก็เอ๊ะทำงานอยู่เหรอปกติร้านปิดตั้งแต่สี่โมงแล้วแต่ก็เก็บความสงสัยเอาไว้แล้วก็ลงไปถามนายสถานีว่าปกติร้านกรอบรูปเขานอนที่นี่ไหมพี่ ไม่นอนนะสี่โมงเขากลับบ้านแล้วเฮ้ยแล้วผมได้ยินเสียงอะไอืม อืม รเป็นเสียง

ทำงานอยู่ดังมาจากกำแพงของฝั่งห้องนั้น ต่อเนื่องจากแผ่นเหล็กล้มเลย ก็เลยค่อนข้างจะชัดเจนครับว่าที่นี่มี ซึ่งไอ้ไอ้เสียงแผ่นเหล็กล้มอะ มันกำลังส่งสัญญาณถึงอะไรก็ไม่รู้ อืม

เหมือนแสดงความไม่พอใจไม่ชอบ

หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ในสถานีนั้นมันไม่มีอะไรล้ม

เคาะดังมาจากห้องข้างแต่แผ่นเหล็กดังมาจากข้างบน
ไอ้แผ่นเหล็กเนี่ยไม่ได้ดังมาจากห้องข้างแล้วมันสะเทือนมาถึงของเรานะ

ชัดเจนมากว่าเพราะว่าเพดานปูนมันบาง
ข้างบนไม่ควรจะมีอะไรเพราะว่าเป็นดาดฟ้าอย่างที่บอก อืม

แต่ถามว่าอยู่ไปได้ยังไงคนเจอเขาก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ

คุณผู้ชมและนี่คือคุณริ้นคนหาธรรม
แต่ละเรื่องที่เขาเอามาเล่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยสนุกอย่างนี้
เพราะฉะนั้น เรื่องวันนี้ที่เราได้ฟังกันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในสายงานอาชีพ ครับ
ที่คุณลิ้นเคยทำเป็นนักจัดรายการอยู่ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ทำวิทยุโดยตรง
แต่เป็นออนไลน์ถือว่ายังอยู่ในสายงานนั้นเจออยู่ไหม เจอไหมที่จัดรายการ
ผมอะไปเจอครั้งหนึ่ง คือเท่าที่ผ่านมาอันนี้เล่าตรงนี้เลยแล้วกัน
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาผมพยายามมาตลอดที่จะเห็นผีผมไปท้าทายตามสุสาน
ไปลองของไปนอนในถ้ำไม่ได้เห็นเลยแต่จังหวะมันจะได้เห็นได้เห็น
ผมทำงานอยู่ที่ห้างห้างหนึ่งเมื่อหกเดือนที่ผ่านมานี้นะครับ
ทุกช่วงพักเนี่ยผมจะไปนั่งหน้าร้านร้านหนึ่ง จังหวะที่นั่งเนี่ย เห็นเหมือนเงาคนเนี่ยครับ
ตัดผ่านตรงขอบโต๊ะของร้านน้ำชาร้านตรงนั้นไปฟึบหนึ่งคนฟึบสองคน เดินสวนกลับไปฟึบหนึ่งคน
แล้วเดินมาสามคนฟึบผมก็เอ๊ะใครมาเดินผ่าน นี่มันช่วงพักคนไม่ค่อยจอแจ
ผมก็มองหาต้นกำเนิดเงาเลยมันต้องมีแสงที่จะส่องมาทาบกับเงาคน
มันต้องมีคนเดินพลุกพ่าน มองก็แล้ว เดินลุกออกไปหาจุดก็แล้ว
เดินหามุมอยู่นั้นเดินไปดูใกล้กันแล้ว ไม่มีสิ่งที่ควรจะเป็นจุดกำเนิดเงา
กลับมานั่งปุ๊บไม่เห็นแล้ว อันนี้ผมเป็นความเชื่อส่วนตัวนะว่าผมได้เจอแล้ว
รูปแบบนี้ กำเนิดขึ้นมา เงานั้นกำเนิดขึ้นมาเอง
ที่ไม่มีจุดกำเนิดแสง ไม่มีจุดกำเนิดแสง
แต่เห็นก็คือถือว่าเห็นแว๊บด้วยหางตาไม่ได้เห็นแบบเต็มเต็ม
ไม่ได้เห็นดีเทลเหมือนน้องคนนั้นที่เห็นแบบสายเดียว
น้องสาย เออสายเดี่ยวอันนั้นเห็นแบบดีเทลทั้งหมดเห็นรายละเอียดทั้งหมด
ใช่ อันนั้นเขาบอกว่าเขาผ่านความเป็นความตายมาเขาจึงได้เห็น

เขาเลยได้เห็นชัดขึ้นตรงกว่าเรา
เราก็ถือว่าเราสะสมแก่ใจแล้วจากความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมา
บทที่เราถอดใจเราไม่อยากเห็นแล้วเราได้เห็นแค่นี้ก็ดีแล้ว

โอ้โหคุณผู้ชมครับและนี่คือประสบการณ์บางส่วน
ของคุณริ้นเท่านั้นเองนะฮะ
ผมบอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่น่าศึกษามาก
เขาไปทำทุกสิ่งทุกอย่างลองมาหมดแล้ว
อันไหนที่ที่ว่าแน่ที่ว่าเจ๋ง

เลี้ยงผีคุณสัยมนต์ดำลองทำทุกสิ่งทุกอย่าง
จนตัวเองพิสูจน์ได้แล้วว่าโลกนี้มีผีร้อย

ชาวสถานีผีดุของเรานะฮะขอบพระคุณมากๆครับ
เรื่องสนุกมาก สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็น

ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

จนเป็นที่มาของฉายาชื่อของเขาเลยครับ
ยินดีต้อนรับคุณเบนส์หุ่นยายครับ
สวัสดีครับคุณ เบนโอ้โหเป็นไงฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แค่ปิดแมสนะเปิดตานิดเดียวนะ

เบ้นครับปกติเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์
วันนี้มานั่งคุยแบบเห็นหน้าเห็นตา

ตื่นเต้นมากครับพี่ สบาย

อันนี้ยิ่งตื่นเต้นหนักกว่าเดิม
วันนี้เบ้นมีเรื่องมาฝากชาวสถานีผีดุของเรา

วันทองห้ามทัพ ครับผม

จะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ของผมโดยตรงก็ไม่เชิงนะพี่
เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมได้ไปรับรู้มาอีกทีนึง

แต่สิ่งที่รับฟังมาเนี่ย
มันมีตัวผมที่เกี่ยวข้องอยู่ในนั้นด้วย

น่าสนใจเรื่องนี้วันทองห้ามทับ

ครับก็ผมเนี่ยได้รับรู้เรื่องนี้ตอนผมอายุสิบเจ็ดปีนะครับผม
ซึ่งย้อนกลับไปแปดปีที่แล้ว

ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับผม
ซึ่งผมจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทางโรงเรียนของผมเนี่ยจัดงานกีฬาสี
ซึ่งงานกีฬาสีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการเดินขบวนพาเลทอะพี่
ซึ่งต้องเดินขบวนพาเลทของแต่ละสีเดินรอบตลาดรอบเมืองอะไรประมาณนี้
ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่ทางโรงเรียนของผมเนี่ยจัดงานกีฬาสีในตรีมรามเกียรติ์พี่
ซึ่งผมเนี่ยได้รับหน้าที่ได้รับบทแต่งตัวเป็นพลักษณ์ครับผม
ซึ่งต้องเดินคู่กับพระรามแล้วก็นางศรีดานะครับ
ซึ่งนางศรีดาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า คนที่แต่งเป็นนางศรีดาเนี่ย
เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนพี่ มาจากประเทศจีน

เป็นคนจีนเลยครับผมซึ่งพูดภาษาไทยเนี่ยสื่อสารกับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากพี่
ตอนนั้นเนี่ยทางโรงเรียนเขามีชุดให้นะพี่แต่ว่าความพึงพอใจของผมเนี่ยผมคิดว่าชุดของทางโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างเก่า
แล้วค่อนข้างที่จะ ชำรุดอะพี่ผมก็เลยมีความคิดเห็นกับเพื่อนที่แต่งเป็นพระรามแล้วก็นางสีดาเนี่ยว่าจะออกไปหาเช่าชุดกัน

ให้มันดูเต็มเพราะว่าเราเป็นเป็นจุดเด่นของของโรงเรียนอะพี่ถือว่าเป็นตัวเอกทั้งสามตัวก็เลยอยากจะดูดีดูเด่นที่สุด ก็ไปหาร้านเช่าชุดกันพี่
ปรากฏว่าหายากมาก เพราะว่าเราต้องรู้จักร้านที่เขาทำเรื่องโขนเรื่องอาชุดไทยโดยตรงนะถึงเราจะรู้แหล่งแ ต่ทีนี้เนี่ยพอเราไปร้านเช่าชุดธรรมดาเขาไม่มี นะฮะแต่บังเอิญว่าผมเนี่ยรู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเด็กนาฏศิลป์เด็กลำโดยตรงเลย ผอืม อืม ครับ อืม มก็เลยปรึกษาเขาเรื่องการหาชุดเนี่ยแหละครับผม นะพี่เขาก็เลยแนะนำมาว่าพี่เขาพอ อืม
เขาไม่ได้เป็นร้านนะเขาทำธุรกิจด้านนี้เป็นบ้านชื่อว่าบ้านเครื่องครูรัฐนะตอนนั้นผมก็อยากไปดูอ่ะพี่นะก็เลยขอพิกัดแล้วก็ขอเบอร์ของคุณครูรัฐนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคุณครูรัฐเนี่ยเขาเป็นคล้ายเป็นคุณครูท้องถิ่นของจังหวัดนนทบุรีแล้วก็เป็นคุณครูภูมิปัญญาไทยของจังหวัดนนทบุรีเลยผมก็โท
คุณครูรัฐนะฮะวันรุ่งขึ้นก็ พาเพื่อนอีกสองคนไปลองชุดที่บ้านครูรัฐเลย

บ้านคุณครูอยู่ซอยพิบูลสงคราม ยี่สิบสอง

ตามที่พิกัดที่คุณครูเขาส่งมา
พอไปถึงเนี่ยเข้าซอยไปปุ๊บ
ผมเจอทาวน์เฮาส์อยู่สามหลังติดกันพี่นะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยผมเห็นทาวน์เฮาส์หลังตรงกลาง

มีชุดโขนชุดแสดงตากไว้อยู่ที่หน้าบ้าน

สักพักหนึ่งคุณครูเขาก็เดินออกมาจากบ้าน

พี่เพราะเขาตากผ้าไว้เต็มหน้าบ้านเลย

เขาก็เลยซักชุดแล้วก็ตากไว้อยู่ที่หน้าบ้าน

พอที่ผมก้าวขาเข้าไปในบ้านคุณครูคือ
ความรู้สึกคือตอนนั้นผมตะลึงมากนะพี่

ผมตะลึงกับสิ่งของที่อยู่ในในบ้านของคุณครูอะครับพี่

โขนหัวโขนพ่อแก่

คือทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ผมขนลุกอะพี่
เพราะผมไม่เคยเห็นอะไรที่เยอะขนาดนี้
ผมก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ไปสะดุดตาอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งพี่
มันเป็นตู้กระจกใหญ่
และด้านในตู้เนี่ยจะเป็นหุ่น
แล้วก็เป็นชุดไทยอยู่ชุดหนึ่ง

ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นชุดไทยของยุคปัจจุบันพี่

เขาจะปักด้วยเพชรด้วยพลอยด้วยเลื่อมอะไรประมาณนี้
แต่ชุดไทยที่อยู่ในหุ่นในตู้กระจกชุดนี้
ค่อนข้างที่จะปักคล้ายกับโลหะ
โลหะดำสีธมึนธมึนนะพี่
ซึ่งผมมองผมคิดว่าชุดนี้คือเก่ามาก

คุณครูรัฐเนี่ยเขาเห็นว่าเราสนใจกับสิ่งนี้

ชุดพวกนี้เนี่ยครูไม่ได้ปล่อยเช่า
เพราะว่ามันเป็นชุดที่บรรพบุรุษของคุณครู
ก็คือเป็นมรดกตกทอดมา

ครูเล่าว่า บ้านของคุณครูเนี่ย
นะฮะสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ย
เขาเป็นคณะละครชาตรี

เขาบอกว่าชุดพวกนี้เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่า
ขณะนั้นครูเขาก็พาผมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย
เดินไปโซนที่เป็นชุดเช่านะครับผม

ครูก็หยิบชุดมาให้พวกผมลองกัน

ความรู้สึกผมตอนนั้นมันเหมือนมีลมอะไรสักอย่างหนึ่ง

คือตีแรงผมปิวเลยนะพี่

ประตูหน้าต่างมันไม่ได้เปิดอะพี่

สักพักนึงผมกำลังจะหันไปคุยกับเพื่อน
เพื่อนผมที่แต่งเป็นนางศรีดาที่เป็นคนจีนนะครับ

ร้องแบบสะอึกสะอื้นแบบโหยหวนมาก

ตอนนั้นพอเขาร้องไห้เสร็จปุ๊บ

เขาใช้เข่ากับแขนของเขาคาน

ไปมุมมุมห้องมุมหนึ่ง
ซึ่งมีตู้เหล็กใหญ่

จะเป็นตู้บานใหญ่สูง

ประตูตู้เนี่ยใช้เลื่อนนะครับผม

คานขณะที่คานก็ร้องไห้ไปด้วยพี่
คานคานไปหยุดอยู่ตรงตู้ตู้นั้น

เขาใช้หน้าผากของเขาอะพี่

สักพักนึงเขาเปลี่ยนจากเสียงร้องไห้นะครับผม

แล้วหลังจากที่เขาฮึเสร็จเนี่ย

แต่น้ำเสียงขณะที่เขาพูดเนี่ย

เป็นเสียงที่น่าเกรงขามอะพี่

ทำไมมึงตากผ้าไว้หน้าบ้าน

ตอนนั้นความรู้สึกผมแปลกใจมากพี่

กับเราเนี่ยก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วพี่

อยู่ดีเขาพูดแบบนั้นขึ้นมา อืม
ผมงงกับเพื่อนงงเป็นไก่ตาแตกเลย
หันไปมองหน้าครูรัฐ ครับ

เห็นครูนั่งพระเพียบผมก็ต้องทำตามเขา

สิ่งที่ผมเห็นหรือสิ่งที่เพื่อนผมเป็นมันคืออะไร
และด้วยความกลัวก็เลยนั่งพับเพียบตามเขา
สักพักหนึ่งคุณครูยกมือพนมครับ

และยิ่งเป็นปริศนาในใจผมมาก

สักพักหนึ่งเพื่อนผมที่เป็นคนจีนเนี่ยเป็นลมครับ

ผมกับคุณครูเนี่ยก็คือปฐมพยาบาลกัน

ประถมพยาบาลกันจนมีสติ

ทำไมยูถึงคานไปแล้วทำไมยูถึงพูดแบบนั้น
เขาก็สื่อสารกับผมกับเพื่อนผมเป็นภาษาจีนนะครับผม

เขาบังคับตัวเองไม่ได้
เขารู้สึกว่าใจเขาอยากจะให้ร้องไห้
ใจเขาอยากให้เขาคาน

เขาบอกว่าความรู้สึกเขาตอนนั้นเขารู้ตัวเองว่า
เหมือนมีคนมากดหัวเขาพี่
กดหัวให้หน้าผากลงไปกับพื้นครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาพูดว่าอะไร
เขาจับใจความในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ได้

ย่าไม่ทำร้ายใครย่าเป็นคนดี
สิ่งนั้นมันทำให้ผมอยากรู้อะพี่

ครูเขาก็เลยเดินลุกขึ้นไป
จากที่เขานั่งเขาลุกขึ้นไปแล้วเปิดตู้เหล็กบานนั้น

สิ่งแรกที่ผมเห็นยังติดตาผมจนถึงทุกวันนี้พี่ อ่า
ผมเห็นเป็นหุ่นไม้เก่าเก่าครับ ครับ

ตาถลนออกมาจากเบ้าพี่
แล้วลิ้นเขาเป็นสีแดงแลบลงมาถึงหน้าอกอะครับผม

พี่ผมร้องไห้น้ำตาไหลพี่

ผมก็เลยถามครูว่าครูครับ

แล้วสิ่งที่ครูเดินไปเปิดตู้เนี่ย

ครูก็บอกว่าเป็นเปรตย่าวันทอง

คือรุ่นบรรพบุรุษครูเนี่ย

เขาก็ทำละครทำอะไรอย่างนี้ครับผม

เขาต้องใช้ในการแสดง

ซึ่งทำมาจากดินเจ็ดป่าช้าพี่

เสื้อผ้าที่ย่าหุ่นย่าวันทองใส่เนี่ย

ศพที่คลอดลูกตาย

แล้วก็ตะปูที่สะกดวิญญาณครับผม

เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะประกอบละครเรื่อง

อันนี้ที่คุณครูเล่ามานะครับว่า

จะเป็นตอนที่นางวันทองถูกประหารชีวิตพี่
แล้วกลายมาเป็นเปรตอสุรกาย

เป็นเปรตอสุรกายนะครับผม

ต้องยกทัพไปตีกับปีดาตัวเอง

ซึ่งนางวันทองด้วยความที่

จึงแปลงกลายเป็นหญิงงาม

วันทองจึงแปลงร่างเป็นหญิงสาว

นางวันทองในภาพของหญิงสาวที่งดงาม

แต่พอพระวัยเข้าไปใกล้นางวันทองปุ๊บ

แล้วพูดว่าตนเป็นมารดาของพระวัย

นางวันทองกลับกลายร่างเป็นเปรตอสุรกาย

ทำไมครูต้อง นำสิ่งพวกนี้มามาเป็น มาเป็นอ่า

ทำไมต้องเอากระดาษซับน้ำเหลือง
ทำไมต้องเอาดินเจ็ดป่าช้ามาเป็นองค์ประกอบ

บรรพบุรุษครูเชื่อในความขลัง
แล้วก็เชื่อในความที่พอออกแสดงแล้วมันรู้สึกจริงๆ

ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปใช้ชุด

แล้วก็คือจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกเลย อืม

เสร็จปุ๊บก็นำชุดไปใช้ที่งานกีฬาสี ครับ
ต่อมาเนี่ยจะเป็นวันที่ต้องเอาชุดมาคืน

ก็มากับเพื่อนสามคนเหมือนเดิมครับ
ก็เอามาคืนแล้วก็รับเงินค่ามัดจำอะไรคืน
ก็คุยกับคุณครูจิปฐะนะครับผม

สักพักนึงเนี่ยเพื่อนผมที่เป็นคนจีนเนี่ยผู้หญิง

ผมก็คุยกับครูไปเรื่อยนะครับ
แต่ความรู้สึกผมตอนนั้นคือ

เพื่อนไปเข้าห้องน้ำนานมาก

ผมก็เลยไปตะโกนเรียกหน้าห้องน้ำ
ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับพี่ อืม

สักพักนึงเนี่ยเดินหากันอยู่
มันมีเสียงเหมือนคนร้องเพลงไทยเดิมพี่

เพลงนี้ผมจำได้ ติดหูเลยพี่

ผมได้ยินประมาณว่า
เอ่ยชุยชายอื

เสร็จจำแรง

งกาย
เยื้อง กลายมาใน ป่า
เป็นประมาณนี้แต่เขาร้องยาวไปนะพี่

คือใครมาร้องเพลงในในห้องเสื้อครู

ผมกับครูก็เลยเดินตามเสียงพี่
ปรากฏว่าเสียงมาจากห้องลองชุด

เพื่อนผมที่เป็นคนจีนยืนร้องยืนลำอยู่หน้าตู้

สักพักหนึ่งเพื่อนผมก็เป็นลมเหมือนเดิมเลย

ฟื้นขึ้นมาผมก็ถามคุณครูว่า
ผมกับคุณครูเนี่ยก็ถามเพื่อนผมว่า

แล้วมีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้สวยมาก
หน้าตาสวยมากใส่ชุดไทยจงกระเบน

มันเคยเกิดขึ้นกับที่บ้านครูแล้ว

มีคณะลิเกคณะหนึ่ง

เขาได้เชิญย่าวันทองไปเข้าฉากนะฮะ

คณะลิเกเวลาเขาจะเล่นการแสดงเนี่ย

เหมือนพวกตลกคาเฟ่อะไรประมาณนี้ครับผม
เพื่อวางขายเขาก็เชิญย่าไป

วิธีการเชิญคือเราจะไม่สามารถที่ว่า

เราต้องมีการขอขมาลาโทษ

ปรากฏว่าทางคณะลิเกก็เอาไป
แล้วก็บวงสวงตามที่ครูรัฐถูกต้อง

ขณะนั้นเนี่ยเขาก็ได้อัดเทปตั้งแต่แรกจนจบ
ก็คืออัดจบเลยไม่มีอะไรติดขัด นะฮะ
แต่พอมาย้อนเทปดูอีกครั้งหนึ่งพี่

ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์เดียวที่ผม
ได้ส่งคลิปไปทางให้พี่ทีมงานของสถานีผีดุ ครับ
ผมส่งคลิปที่คณะลิเกคณะหนึ่งเนี่ย

ผมตัดเป็นบางส่วนแล้วส่งไปทางไลน์
ปรากฏว่าพอเข้าไปดูคลิปมันมีแต่เสียง

เหมือนกับที่เขาว่ากันว่าเป็นอย่างนั้นเหรอ

สักพักนึงทางผู้ใหญ่ทางคณะลิเกก็โทรมาปรึกษาครูรัฐว่า

คือผมทำอะไรไม่ถูกตรงไหนบ้าง
ครูรัฐก็อธิบายให้ฟังว่าคุณทำอันนี้หรือยัง

คณะลิเกก็บอกทำครบหมดแล้ว
สักพักหนึ่งคณะลิเกโทรกลับมาหาครูรัฐแล้วบอกว่า
ครูผมลืมลำฉุยฉายวันทองถวายย่า

ครูก็บอกต้องจัดการลำเลย
นั่นคือหนึ่งในพิธีบวงสวง
ก่อนที่จะเชิญย่าเนี่ยขึ้นไปแสดง ขึ้นไปแสดงครับผม

หลังจากนั้นทำยังไงดีพี่
ไม่มีใครที่มีพื้นฐานการลำฉุยฉายวันทองเลยในคณะลิเก ครับ

เขาก็เลยเอานางเอกที่ว่าลำเก่งที่สุด
แต่ก็ยังไม่ทราบท่าของของการลำฉุยฉายวันทองนะฮะ

คือเป็นไงเป็นกันก็ต้องลำให้จบ

ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องจำใจลำอะพี่

แต่ก่อนลำเนี่ยเขาก็พูดว่าเขาลำไม่ได้
สักพักนึงดนตรีขึ้นติ๊งแรก

เสร็จเขาลงมาจากข้างล่างเวที อืมอ่าทางผู้ใหญ่ทางคณะลิเกเขาบอกว่า

แล้วเธอรำได้ยังไง ครับ ผู้หญิงที่เป็นนางเอก ผู้หญิงที่ เป็นนางเอกลิเกคนนั้นเขาก็บอกว่า ขนลุก เออ
มีผู้หญิงสวยมากพี่ ยืนอยู่หน้าเวทีไกล ปากเขาพูดแต่เสียงเขาอยู่ในหูหนูเขาบอกว่าให้ลำตามพี่ ครับ
แล้วหลังจากนั้นคือน้องคนนี้ลำตามจนจบแล้วถ้าจบพี่เขาจะต้องหมุนตัวแล้วกลับมาจบตรงข้างหน้า
ขณะที่เขาหมุนอยู่ปุ๊บเขาหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่แล้ว
นึกภาพนะคุณผู้ชมนะยืนอยู่ไกลนู้นแล้วลำสอนอยู่ตรงนู้น
แล้วเขาพูดขึ้นมาเขาอยู่ไกลนะพี่แต่เสียงเขาได้ยินอยู่ในหูว่าให้ลำตามพี่
พอลำบวงสวงจบปุ๊บเขามาเปิดเทปอีกครั้งหนึ่งพี่ ภาพมาปกติเลย เฮ้ย
ทุกอย่าง สมบูรณ์ ใช่ครับ คือจะไม่ ภาพมันจะไม่มามันก็ต้องไม่มาเลยนะ

หลังจากนั้นเนี่ยครูรัฐเขาก็ได้แจ้งกับทางคณะลิเกว่าถ้าเสร็จงานอัดบันทึกเสียงเสร็จเนี่ยให้

เพราะว่าวันรุ่งขึ้นครูเขาต้องมีงานต่อ
แต่ด้วยความที่คณะลิเกเนี่ยเขาอัดเสร็จดึก

พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปคืน
เขาก็เลยนำย่าวันทองเนี่ยกลับมาไว้ที่บ้านพักของคณะนั้น
ก็คือกลับมาไว้บ้านพักแล้วก็ตั้งไว้ที่กลางบ้านเลย ครับ
แล้วช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงที่มีละครเรื่องหนึ่ง
ชื่อเรื่องเปรตวัดสุทัศน์ครับ
ซึ่งออนแอร์อยู่ในสมัยนั้นนะครับผม
เขาบอกเขาก็นั่งดูเปรตวัดสุทัศน์อยู่ตอนกลางคืน
สักพักนึงเขาได้ยินเสียงวีด

ทีแรกเขาคิดว่ามาจากในทีวี
แต่เขาฟังดีๆอะพี่มันไม่ได้มาจากในทีวีมันมาจากนอกบ้าน
เขาเลยเดินไปดูตรงหน้าต่าง
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นคือเหมือนเปรตวัดสุทัศน์

สูงท่วมบ้าน มือเท่าใบลาน
ทุกสิ่งทุกอย่างคือเปรตเลยครับพี่
ตอนนั้นเขาเลยมีความคิดเห็นว่าเขาต้องเอากลับ
เอาย่าวันทองกลับมาคืนครูรัฐภายในคืนนี้ไม่ว่าจะดึกขนาดไหน
เขาก็เลยขับรถนำกลับมาให้ที่นนทบุรีบ้านครูรัฐ
เขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ครูรัฐฟังครูรัฐเลยบอกว่า
คืนอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต้องจัดพิธีขอขมาลาโทษด้วย
วันรุ่งขึ้นเขาก็เลยมาจัดพิธีขอขมาลาโทษที่บ้านของคุณครูรัฐ
เขาก็นำย่าวันทองเนี่ยมาตั้งไว้หน้าบ้านแล้วก็มีเครื่องบวงสวงต่างต่างนานา นะฮะ ครับ
สักพักนึงเนี่ย มีลิเกคนนึงแต่ไม่ใช่น้องคนเดิมนะครับผมเป็นผู้หญิง
ลุกขึ้นมาลำ ลำไม่พอพี่ร้องเพลงฉุยฉายด้วย นะฮะ
ก็ ครูอันนี้คือสิ่งที่ครูเล่านะฮะแต่พอหลังจากนั้นมาเนี่ย
ผมได้ทราบเรื่องของย่าวันทองเนี่ยแล้วก็ ขุนช้างขุนแผนตอน นางวันทองห้ามทัพ
แล้วก็เพลงฉุยฉายนางวันทองเนี่ยผมกลับมาศึกษาทุกอย่างพี่
ด้วยความที่แบบผมชอบเรื่องนี้นะครับก็เลยมาศึกษาปรากฏว่าเพลงฉุยฉายวันทองเนี่ย
มันเป็นเพลงเดียวกับเพื่อนผมที่เป็นคนจีนร้องอยู่ในห้องนะพี่
เนื้อร้องเดียวกันหมดเลย แล้วซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ต้องใช้ในการประกอบฉาก ครับ
ตอนที่นางวันทองแปลงร่างจากอสุรกายเนี่ยเปรตอสุรกายมาเป็นหญิงสาว
ซึ่งเนื้อมันร้องว่าเสร็จจำแรงแปลงกายเยื้องกายมาในป่า ครับผมอืม
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเหตุการณ์นี้จบไปผมไม่ได้ไปบ้านเครื่องครูรัฐอีกเลย
จนผ่านไปประมาณสองปีพี่นะฮะผมเนี่ยเป็นเฟชชี่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง
ผมจึงจำเป็นที่จะต้องไปเช่าชุด เช่าชุดไทยเพื่อประกวด ก็เลยเดินทางไป นะฮะ อืม ครับ
ขณะที่ลองชุดเนี่ย ได้ยินเสียงเรียกพี่ เบ้น สามครั้งเบ้นเบ้นเบ้นสามครั้ง ครับ
คุณครูเรียกผมไหมคุณครูก็บอกว่าไม่ แต่ตอนนั้นผมรู้สึกยังไง ครับ
คุณครูก็เดินตามผมมานะครับ
ขณะที่ผมกำลังจะพูดอะไรบางสิ่ง
ผมมีสติสัมปชัญญะทุกประการ
ผมรู้สึกตัวเองทุกประการ
แต่ผมไม่รู้ว่าผมพูดไปเพื่ออะไร
แล้วผมไม่รู้ว่าผมพูดทำไมอะพี่
ผมพูดว่าครูครับเอาย่าออกไปไว้หน้าบ้านได้ไหมครับ

แล้วผมก็พูดต่อว่าขอตู้กระจกตู้นึงได้ไหมครับ

หลังจากนั้นมาก็ย้ายย่าออกมาไว้หน้าบ้าน

ก็คือตู้กระจกที่ใช้ปัจจุบันนี้เลยครับ

เปลี่ยนเป็นตู้กระจก ใช่ครับ
วินาทีนั้นพอผมพูดเสร็จผมงงตัวเองว่า

แล้วทำไมต้องพูดอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวนะคือคุณผู้ชมครับ

จากทางคุณครูมาแล้ว จากทางคุณครู

โทษนะผมไม่เคยเห็นหุ่น
ที่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้มาก่อน

หลายคนก็คงจะไม่เคยเห็น
ที่ใช้ในการแสดงใช้สวมเป็นหัวโขน
แต่หัวโขนที่ว่านี้เป็นเปรต ผมหยิก ตาโปน ลิ้นยาว
พี่แจ๊คครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าวิธีการสวมใส่ ของของย่าวันทองนี่คือ เออได้สิ
ย่าวันทองเนี่ยคือเขาจะใช้ไม้ไผ่ ใส่ไว้ตรงหัวนะฮะแล้วก็จะมีคนเชิดแล้วก็จะมีคนเชิดแขนอีกสองข้าง
เพื่อที่จะให้ เสียงเขาดูสูงขึ้นเหมือนเปรตนะครับผม แล้วซึ่งคนที่จะเชิดได้เนี่ยครับผมต้องเป็นคนที่
เหมือนกับว่าต้องมีวุฒิภาวะที่แบบว่าพอสมควรนะครับผมที่ครูเขาเล่ามา
ของคุณครูรัฐท่านนี้ทุกวันนี้หุ่นนี้ยังคงเก็บไว้อยู่
ยังอยู่ครับ ครับผม ในตู้กระจก เผื่อท่านไหนมีโอกาสจะอาจจะได้มีการ
ไปลองชุดไปเช่าชุดใดก็แล้วแต่วันหนึ่งอาจจะได้ไปเห็นหุ่นนี้
กับตาตัวเองก็ได้ครับผมเห็นรูปนี้แล้วน่ากลัวนะ
ไม่ได้ว่านะแต่น่ากลัวจริงน่ากลัวผมว่าใครเห็นก็ตกใจ
ใครเห็นก็เกิดคำถามที่มาที่ไปคืออะไร
ทำไมถึงต้องมีหุ่นลักษณะแบบนี้และนี่คือน้องเบ้นเอาเรื่องราวของหุ่นเนี้ย
ที่มาที่ไปเนี่ยมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน โอ้นะฮะแล้วก็ ครับผม
ถ้าผมข้อมูลผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะเพลงฉุยฉายส่วนมาก
การรำฉุยฉายเนี่ยส่วนมากนะ ผมจะเห็นในงานศพ ครับผม
ถ้าเป็นส่วนใหญ่ถูกป่ะ ครับแต่ฉุยฉายเนี่ยก็คือ
ถ้าแยกออกไปคือมันมีฉุยฉายหลายฉุยฉายแต่ฉุยฉายที่เพื่อนผมร้องเนี่ยคือ
ฉุยฉายนางวันทองห้ามทับ อืมคนละฉุยฉายอย่างที่เราเคยได้
คือจะขึ้นต้นด้วยฉุยฉายเหมือนกันแต่ว่าเนื้อร้องเนี่ยจะต่างกัน
โอเคเพราะว่าผมจะคุ้นเพลงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในงานศพ
ต้องเป็นเพลงฉุยฉายอันนี้ต้องไปหาที่มาที่ไปก่อน
นะฮะนี่คือเรื่องราวของวันทองห้ามทับ ขอบคุณน้องเบนมากเลยนะครับผมครับ
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ตรงข้ามผมเป็นที่เรียบร้อย
ปกติเนี่ยจะมานั่งอยู่ข้างหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีทาง
บ้านถ้าใครเคยฟังจะต้อง ตกใจกับบ้านที่คุณคนนี้เขา ไปเช่าอยู่นะ

ครับผม ส่วนมากเราก็จะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์ ครับผม

ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับผี

มีแน่นอนครับ ใช่ครับมีแน่ ใช่ครับ ใช่ครับ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประสบการณ์ จากเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังมา
แม้กระทั่งเรื่องสัมภเวษีผีในบ้าน ตอนที่โทรมาเล่าผมก็ตกใจเหมือนกันนะ ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ก็ตกใจว่าบ้านที่ได้มาเป็นบ้านของอดีตคนที่เขามีอาชีพทางด้านนี้โดยตรง ครับผม
แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มาเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น ครับ มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาแชร์ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน ครับผม
หลงหลอกหลอนครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับ นานยังครับเรื่องนี้ ของผมเลยครับ
ประมาณปีห้าห้าครับสิบปี น่าสนใจครับหลงหลอกหลอนเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ก็คือผมเนี่ย ช่วงปีห้าห้าเนี่ยหลังจากน้ำท่วมผมทำอาชีพเกี่ยวกับเป็นช่างภาพสตูดิโอนี่แหละพี่
ก็พี่ชายเป็นเจ้าของรายการช่องหนึ่งทางดาวเทียมนะครับเราก็เป็นช่างภาพเราก็อยากจะทำรายการตัวเองบ้าง
เพราะเรารู้แล้วว่าเราซื้อเวลาอะไรได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีทุน ไม่มีทุนพี่ชายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหาในทุนให้นะครับ
เขาก็พาผมไปเจอนายทุนคนหนึ่งผมขอใช้ชื่อว่าแอลแล้วกันนะครับคือนายทุนคนนี้ปัจจุบันก็เป็นแฟนผมนี่แหละ นะครับ
ก็คุณแอ๋วเนี่ยเขาทำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็ทำเกี่ยวกับอาหารเสริมเขาต้องหาสื่ออยู่แล้วเขาต้องมีสื่อในมืออยู่แล้ว
เขาก็ตอบตกลงโอเคเขาก็จะเป็นนายทุนให้ผม งานแรกเนี่ยเขาชวนผมไปถ่ายที่จังหวัดหนึ่งแถวภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นะครับ อืม
ซึ่ง จังหวัดเนี้ยมันใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยประมาณห้าชั่วโมงก็ถึง นะครับ เราก็โอเคได้ อืมครับ
แต่คุณแอลมีคนขับรถคือผมผมไม่รู้จักเส้นทางนอกกรุงเทพเลยเพราะเราไม่เคยไปไหน
ก็คนขับรถก็พาไปจังหวัดอุบลไปคุยกับเจ้าภาพผมขอเรียกเขาเจ้าภาพแล้วกันนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จัดการเรื่องการถ่ายทำโลเคชั่นต่างให้หมดเลย
ก็คุยกับเจ้าภาพว่าจะมาขอถ่ายประเพณีวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้ของจังหวัดนี้
เขาก็โอเคแต่เขาจะติดต่อกลับก็เรากลับกรุงเทพก็อยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
เจ้าภาพติดต่อกลับมาว่า อ่าคุณกิตครับให้มาอีก สองสาม วันนะ มาถ่ายรายการได้แล้วผมเคลียร์หมดละ อืม
เราก็โทรหาคุณแอ๋ว คุณแอ๋วบอกพอดีคนขับรถมันลาวันที่จะไปถ่าย
ก็เลยต้องเดินทางกลางดึกซึ่งตอนเดินทางเนี่ยก็ประมาณเที่ยงคืนได้แล้วครับออกจากกรุงเทพนะ
ประมาณห้าชั่วโมงเดี๋ยวก็เรากะว่าเดี๋ยวก็ถึงห้าชั่วโมงก็เช้าเดี๋ยวได้ถ่ายเลย อืม

ผมไปแค่สองคนกับคุณแอ๋วนะ ใช่ ไปกันสองคนเลยเหรอ

วันนั้นเนี่ยที่เขาเตรียมมาให้เราเนี่ยก็คือเป็นพิธีกรรมทางศาสนาอย่างหนึ่ง
ก็ถ่ายเสร็จประมาณนั้นนะครับเจ้าภาพก็บอกว่าเอางี้คุณกิจเดี๋ยวขอเลี้ยง
ข้าวมื้อหนึ่ง ก่อนจะกลับกรุงเทพ
ผมก็โอเคก็หกโมงทุ่ม
ทุ่ม๓ทุ่มกว่าจะออกจากร้านอาหารนะครับ
แล้วก็คิดว่าเออสามทุ่มเดี๋ยวเราถึงกรุงเทพก็น่าประมาณสักตีหนึ่งตีสอง

ซึ่งจริงจังหวัดนี้ไปอีกจังหวัดหนึ่งจะใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงกว่า อืม

แล้วมันเหนื่อยอะพี่มันไม่ไหวแล้วเราก็คิดว่าเออบอกคุณแอ๋วว่า

แล้วก็มาทำเป็นโรงแรมนะครับสี่ชั้น
ซึ่งประตูล็อบบี้เนี่ยมันอยู่ตรงหัวมุม
หัวมุมของตึกนะฮะตึกสุดท้าย

ก็เดินลงไปแล้วก็มันเป็นประตูเหล็กอะครับ
ประตูเหล็กแบบเปิดแต่มันปิดอยู่
แล้วก็มีพนักงานยืนอยู่ที่ฟ้อนต์คนหนึ่ง

แล้วก็เขาก็หันมาก็เป็นลุงคนหนึ่ง

เขาบอกสามร้อยห้าสิบผมบอกขอสองห้อง

ซ้ายมือสุดสุดท้าย

สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้คือกลิ่นอับ

เปิดมาก็มีแต่ซ่าอย่างเดียว
แล้วก็แอร์เก่าเป็นแอร์ไม้ติดผนัง

แล้วข้างผนังก็จะมีเขียนวาดรูป

จัดแจงกระโปรงกระเป๋าเสร็จนะครับ

ผ้าขนหนูบางเก่านะฮะ

แต่ก็มีถังน้ำแห้งอยู่ใบหนึ่งกับขันอยู่

วิ่งแล้วก็โวยวายไปประมาณสามสี่คน

ผมก็ตกใจนึกว่าไฟไหม้ อืม

มันเงียบเงียบแบบเงียบสงัดเงียบมาก

ตักน้ำอาบได้ขันแรกเลย

แล้วมันก็เปิดออกแบบมันลักษณะแบบมันมันพัง
ก็ไม่มี มันต้องค่อยๆเปิด มันต้องค่อยๆเปิดถ้ามันพัง มันต้องมี ใช่
ก็เริ่มคิดในใจว่ามันมันอะไรมันมัน
ก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำต่อจังหวะที่

มันมีเหมือนคนอะ เอามือ มาลูบ แบบลูบอย่างนี้เลย ขนลุก ลูบพอลูบปุ๊บผมเอ่ย ครับ เฮ้ยเออ
เฮ้ยอะไรวะหันมองคือไม่มีอะไรเลย
ก็ไม่อาบแล้วไม่อาบแล้วออกมาปิดประตูห้องน้ำ
ตอนนั้นคิดว่าโดนแล้วล่ะ เพราะว่าโรงแรมมันก็เก่าอะไรอย่างนี้
คิดว่าต้องต้องมีต้องโดนละ ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าแล้วเดี๋ยวก็สว่างแล้วผมก็คิดแค่นั้น
ก็นุ่งผ้าขนหนูนุ่งผ้าขนหนูอยู่กำลังจะเปลี่ยนกางเกง
เสียงเคาะประตูเบานะครับไม่ได้ดังก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกสองที
ผมเดินไปดูที่ตาแมวมีผู้หญิงสองคนก็ประมาณสักอายุยี่สิบนิดแหละ
ผมสั้นแบบสั้นสั้นอย่างนี้เลยนะคนหนึ่งแล้วก็แล้วก็ผมปะบ่าคนหนึ่ง ครับ
ก็ใส่สายเดี่ยวทั้งคู่ผมก็เปิดประตูถามแง้มประตูถามว่ามีอะไรครับ
เขาบอกว่าพี่รับเด็กไหมคะ ผมบอกอ๋อไม่ครับเขาก็เดินคุยกันไปเดินกลับไป
ผมก็ปิดประตูมาก็นุ่งกางเกงเสร็จแล้วมีเสียงเคาะทีนี้หนักหน่อยปังปังปังปัง
ก็เดินไปดูที่ตาแมวเหมือนเดิมเป็นผู้ชายแต่งตัวดีใส่เสื้อโปโล
ผมจำได้เลยแล้วก็มีโลโก้อะไรสักอย่าง อืมอ่า ครับ
ท้วมหน่อยผมก็เปิดประตูถามมีอะไรครับเขาบอกนาย นายมีอะไรให้ใช้ไหมครับ
พอดีผมดูแลที่นี่อยู่ นายรับเด็กไหมครับผมบอกไม่รับอะครับพอดีน้องมาถามแล้วเมื่อกี้
ก็ปิดประตูพอปิดประตูปุ๊บเสียงมันออกจากตู้เสื้อผ้ามาดีจังเลยเนอะ จริงๆครับ อุ้ยอุ้ย
เหรอเสียงผู้หญิง ผู้ชาย เออ ตู้ เสื้อผ้า เสียงเสียงมันมันลอดออกมา แต่มันมาทางจากตู้ เสื้อผ้า
ดีจังเลยนะ เสียงผู้หญิง ผมคิดว่าไอ้ห้องที่มันติดกันน่ะน่าจะคุยเสียงดังหรืออะไรมันลอดออกมาได้ เออ อุ้ย ครับ
ก็พยายามฟังมันก็ไม่มีมันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรละมันก็ได้ยินแค่นั้น
ก็มาบนเตียง มาบนเตียงก็นอนลงบนเตียงยังไม่ได้ปิดไฟนะครับสวิตช์ไฟมันอยู่ขวามือ
ผมก็นอนชิดขวาไว้ว่าจะปิดไฟ จังหวะจะปิดไฟ มันมีลมแผ่วออกมาข้างหู
ดังฟีดแล้วก็ดีจังนะ จังหวะนั้นผมตกใจผมเฮ้ยปุ๊บเสียใช่ครับ
แล้วเสียงโทรศัพท์มันดังขึ้นมาพอดีพอเฮ้ยหันหันไปด้วยเฮ้ยไปด้วยแหละ
เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาคุณแอ๋วโทรเข้ามาครับ คุณแอ๋วบอกพี่มานอนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
พอดีมันนอนไม่หลับผมไม่อยากอยู่ห้องนี้แหละผมก็รีบหิ้วกระเป๋าไป
ก็เดินไปทางเดินทางเดินนะครับทางเดินจะยาวๆ ไปถึงไอ้มุมบันไดชั้นสี่
ก็เจอน้องผู้หญิงสองคนนั่นแหละนั่งอยู่นั่งกันคนละขั้นนะครับ
นั่งนั่งตรงบันไดใช่นั่งตรงบันไดริมบันได มันก็หันมายิ้มกับผม
ผมก็ไม่สนใจอะไรแล้วตอนนั้นรีบเดินลงไปพอถึงชั้นสามก็เจอน้องผู้ชายยืนหันหลังอยู่
โหโรงแรมอะไรน่ากลัวจังวะ ครับเจอน้องผู้ชายยืนหันหลังอยู่
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็เดินไปถึงห้องคุณแอ๋ว
พอเปิดประตูได้คุณแอ๋วเปิดไฟหมดเลยทุกดวงที่มีทั้งหมด
เราก็ไม่อยากจะถามไม่ไม่อะไรเพราะเขาเป็นนายทุนเราด้วยเป็นผู้ว่าจ้างเราด้วย อ่าอ่า
ผมก็โอเคเดี๋ยวผมนอนข้างเตียงแล้วกัน

ไม่เล่าครับเดี๋ยวผมนอนข้างเตียงแล้วกันนะ
คือเตียงเนี่ยตรงนี้ผนังห้องน้ำใช่ไหมครับเตียงก็จะเป็นอย่างนี้
ตรงนี้ก็จะมีช่องว่างอยู่ผมก็จะนอนช่องว่างเนี้ย
ก็ปูผ้านอนพี่แจ๊คปิดปิดไฟปิดอะไรหมดแล้วปูผ้านอน
จังหวะที่นอนหันหน้าเข้าหาผนังอยู่นะ
เสียงในห้องน้ำเปิดก๊อกน้ำอะครับ
เปิดน้ำแบบฟูขึ้นมา
คือเปิดฟูดเปิดแบบเปิดวาวแบบหมดเลยอะ ครับ
ผมก็คิดว่าโรงแรมมันเก่า
มันน่าจะแรงดันน้ำน่าจะสูงก๊อกมันเก่าอะไรอย่างนี้
ก็ลุกขึ้นเปิดไฟเปิดไฟในห้องเปิดไฟห้องน้ำแล้วก็ปิด
ห้องน้ำเขาโซมกว่าห้องน้ำผมอีกนะห้องน้ำห้องคุณแอ๋ว
ก็ปิดปิดเสร็จก็ปิดประตูห้องน้ำ
ทีนี้คุณแอ๋วบอกเปิดไฟไว้สักดวงได้ไหม
ผมบอกงั้นก็เปิดไฟโต๊ะเครื่องแป้งแล้วกัน
เพราะว่ามันไม่รบกวนการนอน
ก็เปิดไฟโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มานอน

เพราะเราเหนื่อยเราไม่ได้นอนเราไม่ได้พัก
แล้วเราเจอเหตุการณ์มาเมื่อกี้ชั้นชั้นสี่
แต่รอบนี้มันมีไฟโต๊ะเครื่องแป้งอยู่แล้วเราก็ไม่ได้เปิดไฟในห้อง ครับ
จังหวะที่มือกำลังจะกดสวิตช์ไฟห้องน้ำอะครับ มือนี้มันไวกว่า ไปเปิดประตูออกไวกว่า ใช่ อ่า เออ
พอเปิดปุ๊บสิ่งแรกที่เจอคือผู้หญิงนั่งยองๆอยู่ข้างถังน้ำ ครับ คุณลุกเหรอ
ผู้หญิงเลยผมผมยาวนั่งแก้ผ้านั่งยองอยู่นะ
ไฟที่โต๊ะเครื่องแป้งที่มันสาดเข้าไปแล้วผมแข็งแข็งแบบแข็งเลย
แข็งมือแข็งทุกอย่างคือแบบชาเหมือนคนเอาน้ำเย็นมาลาดหัวแบบชาไปทั้งตัวเลย
ขยับก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้ ไอ้เคลื่อนไหวไม่ได้เราว่าหนักแล้ว
ไอ้ผู้หญิงนั้นค่อยๆหันหน้ามาเลยเนี่ย เฮ้ยนั่งเฉยๆก็น่ากลัวแล้วนะ
ใช่ครับค่อยหันหน้าผมหลับตาแบบหลับหลับปิดเลยแล้วก็ ค่อยที่จะดึงสติตัวเองกลับมา
แล้วก็เอามือคำผนัง คำผนังไปไปไปที่นอน ไปถึงที่นอนผมล้มตัวลงนอนเลย ครับ อืม
แล้วก็คว่ำหน้าเลย คุณอาบอกอ้าวแล้วทำไมไม่ปิดน้ำผมไม่พูดไม่ตอบไม่ไม่อะไรเลย
เขาก็เลยลุกขึ้นมาเปิดไฟเปิดไฟแล้วก็เข้าไปปิดปิดน้ำ
เขาไปปิดปกติ ปกติครับ ปกติก็ปิดน้ำเสร็จผมก็นอนไม่หลับละ
ก็รอจนแสงแดดมันส่องเข้ามาแล้วที่ประมาณเจ็ดโมงกว่าก็เริ่มได้ยินเสียงรถบนถนนวิ่งกันนี่ละ
ก็เดินลงมาเดินลงมาคือน้ำไม่อาบด้วยนะวันนั้นไม่เข้าห้องน้ำอีกเลย
ผมเข้าใจอารมณ์นั้นคือออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุด
ใช่ครับลงมาก็เจอลุงที่ฟ้อนต์นั่นแหละผมก็คิดในใจเออลุงแข็งแรงดีนะ
ไม่เปลี่ยนกะไม่เปลี่ยนอะไรตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้ยังยืนอยู่เลย
ลุงถามว่าหลับดีไหมหนุ่ม ผมก็เล่าเรื่องให้ฟังว่ามันมี
ผมถามผมถามแกถามว่าหลับดีไหมผมก็ถามแกกลับว่า
ผมถามจริงว่าที่นี่ให้คนนอกที่ไม่ใช่แขกเข้ามาได้ด้วยเหรอ
แกก็ถามว่ามีคนไปไปเรียกเหรอผมบอกว่ามีมีผู้หญิงรอบหนึ่งสองคน
ก็อธิบายรูปร่างลักษณะไปอีกคนนึงผู้ชายก็อธิบายรูปร่าง
แกก็บอกอ๋อไอ้ผู้หญิงสองคนมันตายไปนานแล้ว
แกพูดไม่มี อั้นเลยเหรอ ฮะเออ เออ ไม่มี ใช่ครับพูดแบบชิลมาก พูดชิลมาก
แล้วแกก็เล่าต่อว่าแล้วไอ้ผู้ชายน่ะท้วมหน่อยเปล่าบอกใช่ครับ
เออมันเคยทำงานอยู่ตรงนี้แหละเป็นฟ้อนต์นี่แหละรถชนตายไปหลายเดือน
ผมพูดอะไรไม่ออกจริงนะครับ ผมยืนอึ้งแล้วผมก็ถามลุงลุงเล่าได้ชิวมากนะ
ลุงบอกอ๋อธรรมดาที่ไหนก็มีผี ผมก็ไม่ถามอะไรต่อแล้วก็ไม่เล่าอะไรต่อผมก็ เออ

หรือเราคิดว่าเออคนก็คงออกไป

มองกันมองกันหมดอะ
ผมก็แต่งตัวแปลกหรือเปล่าหรือ

มีคนโทรแจ้งเมื่อกี้ว่าคุณบุกลุกพื้นที่ส่วนบุคคล
ต้องสงสัยว่ารักทรัพย์ อ่า ขอค้นรถหน่อย

ใช่ ก็ค้น ครับผมก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้
แล้วผมก็บอกเนี่ยผมมาจากโรงแรมตรงเนี้ยสี่แยกตรงเนี้ย
หัวหน้าชุดก็เลยหยุดการค้นหยุดการค้นรถ
แล้วก็บอกว่ามาขับรถตามผมมา
ผมก็ขับรถตามนึกว่าจะพาไปสถานีตำรวจ ครับ

แล้วก็เรียกผมลงจากรถแล้วชี้ขึ้นไปว่าดูชั้นสอง

ผมก็แงนดูโรงแรมเขียนว่าปิดชั่วคราว

แล้วเดินไปที่ล็อบบี้อะ
มันเหมือนไม่มีคนอยู่มาหลายเดือน
คือบนเคาน์เตอร์ก็ฝุ่น

ผมขออนุญาตเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ได้ไหม

ตำรวจฟัง ว่าเมื่อคืนผมก็เจอลุงอยู่ตรงเนี้ย

เจ้าที่บอกลุงเจ้าของโรงแรม

รูปถ่ายลุงกับกระถางทูบ

รูปถ่ายลุงเลยหน้าลุงเลยแล้วก็มีกระถางทูบแล้วก็แก้วน้ำแห้ง

ก็บอกว่าเล่าให้ผมฟังได้ไหมพี่

ว่าที่นี่มันมีประวัติอะไรบ้าง

เขาบอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่โรงแรมจ๋า

มันเป็น hotel ที่ กึ่งกึ่งซ่องกึ่งอะไรพวกนี้

แต่ว่าที่นี่ไม่มีเด็กในสังกัดตัวเอง

ครับแต่ว่าคนที่มาขายบริการก็จะนั่งกันตามบันไดนี่แหละ

แล้ว ที่นี่เกิดเหตุบ่อยมาก

เหตุบ่อยก็คือหนึ่งพวกมาเปิดห้องผียากันเล่นยากันอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ชั้นสี่ตำรวจบอกชั้นสี่มันมีอยู่ห้องหนึ่งริมซ้ายสุด

ผู้หญิงผูกคอตายกับตู้เสื้อผ้า

ใช่ผูกกับลาวอะครับลาวในตู้เสื้อผ้า
สาเหตุที่ผูกเพราะว่าไปตรวจแล้วตัวเองติดโรคร้าย

นี่คือเคสเคสที่ผูกคอตาย
เสียชีวิตไปสองศพชั้นสี่เหมือนกัน

ทีนี้ โรงแรมเนี่ยก็เลยถูกทิ้งไว้โดยที่ยังไม่ได้ตัดไฟยังไม่ได้ตัดน้ำ
เหมือนกับเจ้าของยังไม่ได้ขนอะไรออกเพราะว่าไม่มีใครดูแลต่ออะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็โอเคตอนนั้นอยากไปวัดอย่างเดียวแล้วอยากทำบุญอย่างเดียวแล้วพี่
ก็ ก็ขอตัวกลับ
พอทำบุญได้วัดแรกคุณแอ๋วเขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนเนี่ยกำลังนอนอยู่
ผู้หญิงมายืนชี้หน้าที่ปลายเท้า ผู้หญิงผมยาว ยืนชี้หน้า
เขาเลยตกใจแล้วพลิกตัวคว่ำหยิบโทรศัพท์โทรหาผม

ผมว่าน่าจะใช่เพราะเขาบอกผมยาว
มันเจอแปลกพี่แล้วก็มันมันไม่จบเพียงแค่เรื่องโรงแรมนะครับ
พอทำบุญก็ตะเวนผมทำทุกวัดเลย เจอวัดไหนเข้าเจอวัดไหนเข้าเจอวัดไหนเข้า
จนเวลาหกโมงเย็นผมนอนที่ปั๊มคือนอนในรถนั่นแหละ
นอนกะว่าเดี๋ยวมันเหลืออีกแค่สองสามจังหวัดก็จะถึงกรุงเทพแล้ว
คือตอนนั้นเนี่ยเส้นทางมันยังมืดอยู่พี่มันสองเลนบ้างสี่เลนบ้างสลับตัดกันไป
ถนนเนี่ยจากสี่เหลือสองจากสองเหลือเลนเดียวแล้วมาสอง

ไกลอะพี่มันไม่ได้ใกล้ว่าเราจะเลี้ยวรถกลับหรืออะไรนะ ครับ
มันก็บอกเลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาปั้งเจอสุสาน
สุสานใหญ่เลยพี่ ใช่ครับเจอ สุสานปุ๊บผมบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้ว จะดันเข้าไปดู ว่ามีทางไหมก็ไม่ใช่ยัง อะไรครับเนี่ย เออเออ เออ
เพราะ จี พี เอส พอถอยรถกลับมันก็ชี้ตรงไปอีก

ผมขับรถอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่สองทุ่มนะออกจากปั๊ม
สามทุ่มสี่ทุ่ม ห้าทุ่ม
เที่ยงคืนไอ้เส้นทางนี้ไม่มีบ้านคนเลย เฮ้ย แล้วก็ไม่โผล่ตรงไหนเลย ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีบ้านคนเลยคืนนั้นโชคดีหน่อยว่าพระจันทร์เต็มดวง
ก็เห็นแต่ทุ่งอย่างเดียวเลยเป็นทุ่งโล่งทุ่งไม่มีรถสวนไม่มีอะไรเลย
ผมก็ยังล้างตรงไปอย่างเดียวเพราะว่าเราคิดว่าเราตรงอย่างเดียว
เพราะจีเวสก็ให้ตรงอย่างเดียวเราจะย้อนกลับไปก็ กลับ กลับไปมันไกลไม่ย้อนละ
ตรงอย่างเดียวจนน้ำมันรถอะมันจะหมดแล้ว หันหน้ามองกับคุณแอ๋วว่าจะเอายังไงดี โอ้โห
จังหวะที่หันหน้ามองลุงเนี่ยจะว่าไงมีบางสิ่งบางอย่างกระโดดให้ผมชน
ตัดหน้ารถอย่างนี้เลยเหรอใช่ เอ้ย ตัดเลย ตัดเป็นเงาขาวเลยปุ๊บ
ผมอะขาหนึ่งแตะแตะเบรกกันนะแต่ไม่แตะดีกว่า ชน ชน ชนเสียงดัง เสียงดังปั้ง อ่าชน ชน อืม
เอาไงดีจะลงไปดูก็มันมืดมันมันเปลี่ยวมันไม่มีอะไรเลยอะก็มองกระจกหลังไม่เห็นอะไรพี่
ไม่อะไรก็ขับต่อไปเดี๋ยวค่อยไปลงดูรถแล้วกันว่าจะเป็นอะไรไหมหรือชนหมาหรือชนอะไรอย่างเงี้ย อ่า
มันไม่เจออะไรมันไม่เจอแยกไม่เจอซอยไม่เจอมันตรงดิ่งอย่างเดียวเลย
จนผมอะท้อแล้วน้ำมันก็จะหมดแล้ว หยิบเหรียญในเก๊ะ จอดรถยกมือไหว้
ว่าสิ่งที่ตามมาหรืออะไรก็ที่ตามมามาบังทางมาตรงนี้นั่นเนี่ย
ขอให้เปิดทางได้ไหมเห็นใจผมเถอะผมเหนื่อยแล้ว
เปิดกระจกโยนเหรียญออกไปขับไปไม่ถึงสองกิโลเจอเมือง เมืองใหญ่โตเลยเมืองแบบ
จังหวัดเลย จังหวัดเลยอำเภอเมืองเลยครับ
หมู่บ้านโครงการโอ้โหปั๊มปอตทเบอร์เลอร์เลย เออ
เฮ้ย ไปไหนอะ เราเข้าไปไหนมา สองครั้งเลยนะ ถูกป่ะ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับเราไปไหนมาแล้วไม่รู้สิ่งที่มันบังเรามันตามมามันยังไง
เราไม่รู้เลย พอผมเติมน้ำมันอะไรเสร็จ ทีนี้ได้พักแล้ว ก็มีรีสอร์ท
ผมได้พักรีสอร์ทก็ได้หลับไป พอหลังจากที่เราถึงกรุงเทพอีกวันหนึ่งครับ
ผมก็ชวนคุณแอ๋วไปหาหลวงพ่อที่เราเคารพที่เรานับถือ
เดินไปหลวงพ่อนั่งอยู่หลวงพ่อหันมามองแล้วบอกว่า
ไอ้ทิศ มึงไม่บอกมันอะว่ามีคนตามมาสองคนอะ
บอกใครอะ บอกคุณแอ๋วอะ ให้ผมมาบอกคุณแอ๋ว
ผมบอกผมไม่เห็นนะผมเห็นผมก็คงบอกแล้วอะ
ผมถามว่าหลวงพ่อเห็นเป็นยังไงอะ เอ้ยมี
ไอ้ผู้หญิงสองคนผมสั้นสองคนตามตาม
แล้ว หลวงพ่อแกก็จับอาบน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์ทำพิธีให้
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่นั่นแหละครับ
โอ้โหเดี๋ยวที่เล่าเหมือนชิวมากเลยเดี๋ยวนะ
ไปไหนมาอันดับแรกก่อนคือเข้าไปในโรงแรมที่มันเป็นโรงแรมร้าง
แล้วก็เข้าไปพักตอนนั้นได้กลับขึ้นไปดูบนห้องที่เราพักไหม
หรือไม่ได้ขึ้นไป แค่นั้น ครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอก
เขาไม่ให้ขึ้น เขาไม่ให้ขึ้น อื้อหือ
แต่แค่เข้าไปเคาน์เตอร์ก็ได้คำตอบแล้วนะ

ถูกไหมครับว่าที่นี่มันร้างแน่
แล้วโอ้โหแล้วไปนอนยังไงดีไม่กินอะไรเข้าไป

แต่ก็นอนถึงเช้าใช่ครับนอนถึงเช้า
ถ้ากลับขึ้นไปดูบนห้องได้อยากรู้เหมือนกันว่าสภาพห้องจะเป็นยังไง

และอีกอันหนึ่งคือขับรถเหมือนไปอีกมิติหนึ่ง

มันแปลกตรงที่ว่าป้ายบอกทางมันก็ไม่มี
มันก็ไม่มีพอผมพอผมหลุดหลุดถนนใหญ่มาปุ๊บอะ ครับ
มันไม่มีป้ายบอกทางไม่มีอะไรแต่มันเป็นสี่เลนอยู่

และไอ้จังหวัดที่คุณกิตบอกว่ามันไม่ไกลจากกรุงเทพมาก
มันก็ไม่น่าจะพาไปทางที่มันเป็นทางทุ่งแล้วนะ

มันต้องเป็นทางหลักสี่เลนอย่างเดียวถูกไหมคะ

แต่กลายเป็นว่าขับไปเล็กลง

เป็นถนนที่ดีมากเหมือนถนนที่กำลังทำอะแต่
แต่มันไม่ได้ก่อสร้างอะไรไง

นิดเดียวแต่มันไปวนอยู่ในนั้นเนี่ยตั้งนาน
โดยเฉพาะเส้นทางที่เกิดลักษณะแบบนี้บ่อย

เท่ากับว่าตอนนั้นก็หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้

แต่ก็ยังคิดจนถึงทุกวันนี้

ใช่ครับทั้งทั้งที่ว่าอย่างที่พี่แจ๊คบอกว่า
กว่าเอง แต่ ใช่ครับ แล้วเส้นทาง ใช่ มันไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ มากไง

ทางมันแบบมันไม่น่าจะมีอะไรที่มันซับซ้อนไปมากกว่านี้ไง อ่า
ส่วนเรื่องโรงแรมผมว่ามันเป็นจังหวะซวย
เหมือนดวงตกอะเพราะหลวงพ่อก็บอกว่าดวงตกนะทิศช่วงเนี้ย
ใช่ครับ ตามมาด้วย แล้วถึงขนาดตามมาด้วย
เรื่องของหลงหลอกหลอน

ขอบคุณคุณกิตนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้หลอนกันขอบคุณนะครับครับผม สถานีผี
เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เรื่องห้องติดฟิล์มคงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
ยินดีต้อนรับคุณนุครับสวัสดีครับคุณนุครับ

ปกติเนี่ยคุยกันผ่านทางเสียงอย่างเดียวเลย

นะฮะแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยี่ยมรายการ
มาว่ากันถึงประสบการณ์วันนี้ฮะที่เอามาฝากชาวสถานีผีดุของเรา
ตั้งชื่อเรื่องมาว่าผีจ้างเพลง

แล้วก็สมาชิกของวงดนตรีทั้งหมดแปดชีวิต
และมีพี่ซาวเอ็นอีกหนึ่งคนรวมกันเป็นเก้าชีวิต

เรื่องนี้ต้องย้อนไปประมาณสิบปีที่ผ่านมานะครับ
เรื่องเกิดเหตุที่จังหวัดนครสวรรค์ ครับ
ก็คือตอนนั้นผมเรียนจบมาใหม่
หลังจากเลิกงานผมมีอีกหนึ่งความสามารถคือเล่นดนตรี
ได้ไม่นานระยะเวลาสักพักนึงเนี่ยครับ
หน้าที่หลักของผมที่ผมเข้าไปเล่นคือหนึ่งเล่นกีต้า
จนมีอยู่วันหนึ่งมีสายเข้ามา
ผมก็รับสายปุ๊บเป็นสายจากหัวหน้าวง
เขาก็โทรมาบอกว่าอีกเจ็ดวันนี้ที่จะถึงเนี่ยผมรับงานไว้อยู่งานหนึ่ง
ซึ่งผมก็คุยกับปลายสายคุยบอกว่าลักษณะงานเป็นทีมยังไง
เขาพูดบอกมาง่ายเลยว่างานนี้ไม่มีทีม

เล่นสองชั่วโมง สองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง สอง
ทุ่มถึงสี่ทุ่มก็ปกตินี่
ใช่ครับถ้าเป็นเวลาปกติของร้านอาหารปกติ
แต่ถ้าเป็นต่างอำเภอรอบนอกจะไม่ปกติ

หลังจากนั้นจนถึงเวลาที่กำหนด
ปุ๊บเราก็ขับรถไปที่จุดนัดพบก็คือ

สมมุติว่าเรทราคาอยู่ที่สามหมื่นบาท
บาทเนี่ยพวกผมจะต้องเสียเงินจำนวนนึง

คือต้องไปหาเช่าเวทีเอาเองอย่างนี้หรอ?
ใช่ครับคือเงินจำนวนนั้นก็จะหายไปส่วนหนึ่ง

แต่เคสนี้แปลกเคสนี้หัวหน้าวงกลับบอกว่า
ไม่ต้องเคสนี้เจ้าของงานหาเวทีหาเครื่องเสียงมาให้

บาทนี่แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรก
อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นึง เดี๋ยวเขาจะไปให้ที่หน้างาน
เท่ากับว่างานนี้พวกผมเล่นสองชั่วโมงครึ่งได้หกหมื่นบาท

แต่ถ้ารับงานนี้เขาเบิ้ลให้อีกเท่านึง

ซึ่งแน่นอนพวกผมซีเรียสกันหมดครับ
จนถึงวันที่เราจะต้องเดินทางไปทำงานล่ะ
ก็ขับรถมาเจอกันที่จุดนัดพบ
ก็คือบ้านหัวหน้าวงเพื่อเปลี่ยนเอารถตู้ไป
จากตัวเมืองนครสวรรค์เดินทางไปถึงที่เราจะทำงานเนี่ย
ประมาณสี่สิบ สามสิบถึงสี่สิบนาที

จนหัวหน้าวงขับรถปุ๊บไปจอดสาราริมทาง

ว่ามาถึงตรงนี้ บ้านงานหรือว่าที่จัดงานอยู่ตรงไหน

แถวต่างอำเภอเวลาเขามีงานงานแต่งงานอะไรอย่างนี้

เขาก็บอกว่าขับไปถึงตรงนี้สังเกตดีจะมีป้าย
ก็ขับไปแป๊บนึงโอเคเจอจริง

มันไม่ได้เขียนว่าเป็นงานแต่งงานอะไรเขียน
แค่ว่างานแสดงดนตรีวงนี้ ครับ อืม เป็นงานแสดงดนตรีแล้วก็วงเรา เฮ้ย เฮ้ย เออ ใช่ ครับ ผมโอ้ยเรามาถูกที่แล้วเจาะจงขนาดนี้ เออ
ขับไประยะหนึ่งพี่แจ๊ค จากทางหมู่บ้านเริ่มเป็นทาง
ลูกรังแล้ว เฮ้ย จนมาจอดอยู่แยกแยกหนึ่ง มีป้ายบอกว่า
ฮะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้อืมซึ่งถ้ามองดีดีทางนั้นอะ
มันเป็นทางไปไล่อ้อยอะพี่แจ๊ค

ที่อาจจะถูกตัดบ้างไม่ถูกตัดบ้าง

เวทีปุ๊บมีไฟสว่างละ ครับสิ่งที่แปลกที่ผม
ผมไม่รู้ว่าผมเอกใจเองหรือเปล่านะอ้าว คือปกติงานเลี้ยงงานต่างมันต้องมี
ไฟที่เป็นเป็นสี ไฟสีสีอ่าสีสันหน่อยอะ

หมายถึงว่าไอ้บริเวณรอบเนี่ยไม่มีไฟเลยเหรอ?

ประมาณทุ่มครึ่งจำได้ดีเพราะว่าต้องเล่นสองทุ่ม
รีบไปจอดปุ๊บจอดรถอยู่หลังเวที
ก็ต้องรีบแบกอุปกรณ์ของแต่ละคนขึ้นไป
สิ่งที่สังเกตได้คือพวกผมมาจอดรถ
เขาจะให้จอดอยู่หลังเวที
แล้วก่อนจะขึ้นเวทีปุ๊บจะมีเป็นโต๊ะจีนครับ
สำหรับ ให้นักดนตรีซึ่งไม่แปลกอยู่ละ
ขึ้นไปข้างบนเวทีเอาอุปกรณ์เสร็จ
สิ่งที่ผิดปกติคืองานเลี้ยงปกติ
ต้องมีเสียงเพลงลื่นเริงแต่งานนี้ไม่มีครับพี่แจ๊ค
อันนี้คือไม่มีเสียงดนตรีใดทั้งสิ้น
มีเฉพาะเสียงเครื่องปั่นไฟสำรองไฟที่จ่ายไฟมาหน้าเวที
อย่างนั้นนะครับ ไม่มี แล้วไม่มีการเปิดเพลง
ไม่มีคนมาดูหรือยังไง

แล้วทีมงานเวทีอะเจอ ไม่เจอ

ครับอันนี้ยังไม่แปลกใจเท่าไหร่คิดว่าเดี๋ยวเขาอาจจะตามมาครับ
ข้างหน้ามีโต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะ

แล้วก็ระยะห่างจากโต๊ะจีนมาถึงหน้าฟรอนต์อะ
ผมคิดว่าน่าจะมีเวทีอ่าเป็นร้านกว้างๆให้วัยรุ่น

ห่างประมาณสิบถึงยี่สิบห้าเมตรอ่ามันก็ไม่แปลกครับครับ
แต่สิ่งผิดปกติคือไม่มีคนยังไม่มีคนมาเลย
ไม่มีแขกเข้ามาสักคน ยังไม่มีแขกมา
มันจะต้องแบบเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง
อย่างน้อยแขกก็ต้องมานั่งกินแบบของกินเล่นแล้วนะ

เจ้าหน้าที่ดูแลเวทีต้องมีแล้วนะ
ใช่ครับมันต้องมีก่อนที่งานจะมาขนาดนี้
ขณะก่อนที่ดนตรีจะเล่นด้วยซ้ำครับอ่า
Sound check เสร็จปุ๊บเหลือเวลาอีกห้านาที
ทุกคนก็ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว

ส่วนผมกับหัวหน้าวงหัวหน้าวงเล่นคีย์บอร์ด

จังหวะนั้นก็เจ้าภาพโทรมาพอดี
บอกว่าคุณเงินอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะ
คุณเดินไปตรงมิกเซอร์นะข้างมิกเซอร์
แล้วคุณส่องใกล้ลงไปมันจะมีซอกอยู่
ผมเอาซองเอาไว้ตรงนั้น
เจ้าภาพโทรมาคุณคุณ
ผมยังค้างคุณอยู่อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะค่าตัวคุณอะนะ ครับ

คุณส่องเข้าไปซอกตรงนั้นมันมีซองอยู่

อืมครับมีจริงหลังจากนั้น
เสียงเจ้าภาพไม่ทันให้ผมได้ตอบโต้
ฝากงานด้วยนะแล้วก็กดสายวาง
เอาฝากยังไงอะ

สิ่งที่พวกผมรู้คือมีหน้าที่จะถึงเวลา

ปกติถ้าเราจะไปโต๊ะจีน

แต่อันนี้อาหารทุกโต๊ะ

คือเรามองเห็นว่าโต๊ะจีนมีอาหารวางอยู่แล้ว

บนเวทีมีป้ายอะไรเขียนไหม?

หลังจากที่งานเริ่มประมาณสิบถึงยี่สิบนาที
มีคนมาแล้วพี่แจ๊คใจชื้นแล้ว

กำลังเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย
เข้าใจว่าอาจจะเป็นชาวบ้านเพิ่งกลับไปถึงบ้าน
ไปไล่ไปนามาเสร็จแล้วเพิ่งกลับมาหรือเปล่า
ตอนที่เห็นคนมาเราสังเกตตลอดไหม

ครับมาแบบมาจากเงามืดมากกว่าเพราะมันมีวี
มันมาจากทั่วทุกสารทิศ เริ่มเริ่มมานะ
แต่สิ่งที่ผมเห็นคือก็มันเห็นไม่ชัดหรอกครับแจ๊ค
เห็นเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างใส่ชุดธรรมดานี่แหละ ครับ
แต่ความผิดปกติคือเขาไม่ได้สนใจมาที่ดนตรีเลย

พี่แจ๊คนึกว่าโต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะ
คนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยที่เห็นเป็นเงาดำ
มายืนล้อมเป็นตัวอยู่ แต่ไม่จองโต๊ะ

ครับ ยืนเฉยเลย
ยืนเสร็จไม่สนใจดนตรี

เซ็งนะเราเล่นดนตรีแทบตาย

ก็ถึงเวลาประมาณยี่สิบนาทีเล่นได้ก็
มันจะมีช่วงพักเบรกที่นักร้องเริ่มเก่าเข้างานแล้ว
ก็คุยแซวไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดทั้งสิ้น

ที่นักร้องชายกล่าวว่า

อ่าแล้วก็ชมดนตรีแล้ว

ดนตรีเริ่มกองขึ้นมาแล้ว

ทั้งหมดพี่แจ๊ควิ่งกรูมาที่โต๊ะจีน
จากที่ยืนอยู่วิ่งกรูเข้ามา
วิ่งกรูเข้ามานึกถึงว่า อะคนที่อยู่ใกล้อะ

วิ่งสอดเข้ามาครับแล้วกินแบบมุมมามมาก
นักดนตรีอย่างเราเล่นกันอยู่หกเจ็ดคนบนเวทีครับ

เห็นปุ๊บทุกคนมองหน้ากัน

ชาวบ้านที่นี่อุ้ยเขาไม่สนใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ
หิวขนาดนั้นครับเออเล่นจำ

มีมาเรื่อยกินกิน
จนครึ่งโชว์เสร็จปุ๊บ

ตบเวทีเวทีจะสูงประมาณระดับอกพี่แจ๊
อ่าอ่าวิ่งมาตบเวทีแบบตบโครมโครมโครมโครมเลยผมซึ่งอยู่ใกล้ อ่า
มันจะมีเป็นฟอนต์เป็นฟอนต์ผมอยู่ขวาสุดกับมือมือคีย์บอร์ด ตบตบหันมา ครับ
แล้วก็อยู่บนเวทีมันไม่ได้ยินอยู่แล้วมันเสียงมันดัง
เขาบอกว่าหนีหนี ไอ้เราก็หนีอะไรหนีอะไร หนีหนี ลุกดูดิ เออ
ซึ่งหนีใช่ไหม ข้างบนเวทีก็ยังงงมันหนีอะไรวะใช่
เออ จนพี่ซาวเอ็นปุ๊บปีนขึ้นมาครับปีนขึ้นมาบนเวที อ่า
แล้วก็แบบมาเหนื่อยอะมาหอบอยู่ตรงผมอะ แล้วก็มากอกผมว่า
ผีผี ผี ผี ผีผี ไม่ได้บอกว่าหนี ขนลุก ผี เออ
ผมก็ผีอะไรผีอะไรจนเหมือนเขาตั้งสติไม่ได้แล้วเขายืนขึ้นมา อ่า
ข้างหน้าผมมีกีต้า แล้วก็มีไมค์หนึ่งตัว เขาตะโกนเหมือนคนเสียสติ
บอกว่าผีหลอกแล้วคำว่าผีหลอกเขาตะโกนดังจนเสียงมันเข้าไมค์
แจ๊คครับแล้วมันออกพีเอข้างนอก ใช่ ผีหลอกวุบ ออกลำโพง
เสียงดนตรีเหมือนจะแผ่วเหมือนจะเสียจังหวะไปทีนึง เล่นกันไปเรื่อยๆก่อน
พูดเสร็จทุกคนที่นั่งยืนกินโต๊ะจีน อืม หยุดถือคนไหนถือได้ถือ อืม
หันหน้าขึ้นมามองทางเวที หันมาแล้ววิ่งกรูมาใส่ทางพวกผม
ประมาณยี่สิบกว่าเมตรอะวิ่งกรูจังหวะนั้นเข้าใจแล้วคำว่า
หนีหนีผีผีคืออะไรฮะ คนที่สติดีที่สุดคือหัวหน้าวงครับ
บอกทุกคนคีย์บอร์ดนะใช่หนีเสร็จคว้ากุญแจรถได้
ไม่เอาอะไรแล้วครับวิ่งลงหลังเวที ทุกคนขึ้นมาบนรถได้
ขับไปที่คิดว่าปลอดภัยอืมอ่าคิดว่ามีแสงไฟปกติ โทษนะ
เครื่องดนตรีทิ้ง ทิ้งก่อน ทิ้ง ไม่เอาหรอกครับ ทุกคนเอาตัวเอง
รอดก่อนครับ ขับมาจนถึงที่คิดว่าปลอดภัยโทรหาเจ้าของงานอืม
จำได้เลยว่าโทรหาประมาณยี่สิบสาย ไม่รับ จนสายสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือแบตหมด อืม
เขาตัดสายอืมแล้วก็ไม่สามารถติดต่อเบอร์นี้ได้ ใช่ ทิ้งอย่างนั้นเลย
พวกผมเก้าชีวิต ยืนอยู่ ยืนอยู่กลางถนนกันทำไงก็ไม่รู้ทำไงกันพี่แจ๊ค
ไปตั้งหลักกันก่อน ขอไปตั้งหลักก็ขับรถกลับมาตั้งหลัก ครับ
ซึ่งดูเวลากลับมาถึงที่ทำงานอ่าที่บ้านหัวหน้าวงมันแค่ห้าทุ่มเองพี่แจ๊ค อืม
กับพวกผมเล่นกันแค่ครึ่งโชว์ยังไม่จบโชว์ โทรยังไงก็ไม่ได้
ไม่รู้จะทำยังไงพี่แจ๊คทุกคนให้เป็นเสียงเดียวกันว่าไม่กลับบ้านอ่า
ขออยู่ที่นี่จนสว่าง และจนสว่าง รุ่งเช้ามาแล้วครับพี่แจ๊ค
อ่าก็ขับรถบอกว่าขอไปดูหน่อยว่ามันเป็นอะไรมันเกิดอะไร
กลับไปที่เดิมเหรอก ลับไปที่เดิมต้องกลับครับ
ดนตรีทุกอย่างอยู่ที่นั่นหมด กลับไปถึงที่เกิดเหตุ
ประมาณเจ็ดโมงนิดนิดครับสิ่งแรกที่ผมไปดูคือ
ผมไปเดินดูเครื่องดนตรีก่อนโอเคปกติ ปกติ ยังอยู่ปกติ
พวกผมทิ้งไว้ยังไงอยู่อย่างนั้นครับไปเช็คเครื่องปั่นไฟ
อะดับสนิทไปเช็คดูไม่มีการปิด อ่าอ๋อเช็คดูน้ำมันหมด อืม
ก็แสดงว่าน่าจะปั่นมาทั้งคืน ปั่นจนน้ำมันหมดอะใช่ครับเฮ้ย
แล้วผมเดินไปหน้าเวที อา อาหารที่อยู่บนโต๊ะ อืม
วางอยู่สภาพเดิมก็คือถ้วยจานต่างวางอยู่โลเคชั่นเดิม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอ่า มีร่องรอยการกินไหม มีอ่า
มันจะไม่มีพี่แจ๊คแต่มันจะต่างกับของนักดนตรีครับ
อืมอ่าของนักดนตรีที่ไปดูอะมันจะเหมือนแค่อาหารค้างคืน
นะพี่แจ๊ค อาหารค้างคืนปกติแต่ห้าสิบโต๊ะที่ไปดูมา
มันไม่ต่างกับของที่ถูกทิ้งไว้กลางอากาศประมาณเจ็ดวันถึงสิบวัน
มันแห ง มันแห้งความชื้นมันหายไปหมดเลยบูด้ แห้งอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ย
ผมก็อะมันเกิดอะไรขึ้นโทรหาเจ้าของงานก็ยังไม่รับ ครับ
อีกพักนึงอีกสิบนาที มีรถสี่ล้อเล็ก ขับเข้ามาเทียบ ครับ อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ขับเข้ามามีชายชะกันสิบคนกับเจ๊
ก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยคือรถโต๊ะจีน อ่า คำแรกที่ผมอ่า อ่า อ่า
เขาทักผมมา เป็นไงบ้างกับพวกเองอะเมื่อคืนเล่นสนุกกันไหม ครับ
ผมก็ไม่รู้ อ่าก็เดินไปเจ๊มันคืออะไร บ้าเจ๊
มันคือยังไงอืมเขาก็เอ้าพวกเองไม่รู้เหรออืม
เขาเลี้ยงผีกันเองไม่เห็นเหรอโต๊ะจีนอะมีที่ไหนอะ
คนปกติอ่าที่เขามากินกันแล้วเขาจะต้องมาวางไว้อย่างงี้ อ่า
พวกข้าวางของไว้เสร็จตั้งแต่บ่ายสามแล้วกลับไปแล้ว
เซ็ตของเสร็จจนถึงบ่ายสาม กลับเลย แล้วก็กลับ เออ
เครื่องดนตรี มาไม่ถึงกลางวันอะครับเซ็ตเซ็ตเสร็จ
เรากลับ อืม แล้วก็ห้าโมงเย็นจ้างคนมาสตาร์ท อืม
มาสตาร์ทเครื่องเพื่อจ่ายไฟ ครับ พักหนึ่งแค่นั้นนะครับ อืมอืม
แจ๊ค ไม่ถึงห้านาทีดีมีละรถกระบะคันหนึ่งขับเข้ามา
เจ้าของเจ้าของงาน มาแล้ว ใช่ครับ ที่เทเราอะนะ
หัวหน้าวงผมตีไปแบบสวดกันยับพักนึงเขาก็ขอโทษขอโพย
ขอโทษขอโพยอ่าหลังจากสองฝ่ายอารมณ์ดีกันแล้วอ่า
คุยกันเรียบร้อย เขาก็บอกให้ฟังว่า ตอนแรกอะไม่ใช่วงพวกคุณหรอก อืม
โทรไปหาหลายหลายวงมาไม่มีวงไหนรับ อ่าพอแจ้งเหตุผลไป อืม
เขาก็บอกว่าโทรมาหาผมอะวงผมอะพ่อมีคนรู้จักครับ
อ่าก็เลยคิดว่าไม่ไม่ไม่ถามอะไรมาก อ่า อืม
ก็ไม่ถามกันมากเนื่องจากเป็นคนที่รู้จักมักอันนี้อยู่แล้ว อ่า อืม อืม
บอกว่าถ้าไม่ใช่วงคุณก็วงอื่นเขาแคนเซิลหมด
เหตุผลที่เขาทำคือตรงไร่อ้อยของเขาอ่า
เขาทำไร่อ้อยเป็นที่ประมาณร้อยกว่าไร่ ครับ ครับ
คนต่างจังหวัดจะมีพื้นที่เยอะครับแล้วช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่
อ้อยราคาตกต่ำแบบต่ำแบบสุดขีดฮะ เขาบอกว่าโอ้มอง
ยังไงถ้าขายหมดเนี่ยขายให้โรงงานทั่วไปที่ใกล้เนี่ย
ไม่พอใช้หนี้หรอก อ่าเขาก็เลยปักทูบดอกหนึ่งเขาบอกว่า ครับ
ที่นาแห่งนี้ที่ไล่แห่งนี้เขาก็รับเป็นมรดก
สืบทอดอ่ารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นไม่รู้ เมื่อไหร่ ครับ
แต่โลเคชั่นที่พวกผมอยู่ตรงนั้นอะเขาบอกว่าเมื่อก่อนอะ
เคยเป็นกองฟอน เป็นป่าช้าเก่า ใช่ ใช่ ใช่ ที่เผาศพแบบ โบราณกอง ฟอนมา ก่อน
และเป็นป่าช้าด้วย ใช่ครับ แล้วก็ผ่านยุคผ่านสมัย
อาจจะไม่ได้ใช้ เขาก็ไปปักทูบตรงนั้นหนึ่งดอก แล้วไหว้บอกว่า
ถ้าราคาที่ขายได้อะมัน ขายได้ดีกว่านี้ประมาณ สองถึงสาม เท่า อืม อืม
ด้วยว่าเหตุผลใดก็ตาม เขาจะจ้างวงดนตรีมาเล่นให้ฟัง
ครับ แล้วก็มีโต๊ะจีน ห้าสิบโต๊ะ อ่าเพื่อมาเล่น อืม อืม
ก็คุยกันเสร็จตรงนี้ อ่าหลังจากนั้นผมข้ามไปนิดนึง
คือพี่ซาวเอ็น ที่วิ่งมาแล้วมาตบโต๊ะ
คุมเครื่องเสียงให้ผมหมดละ ตอนนี้ก็ว่าง ดูนู่นดูนี่ไป ครับ
จังหวะที่เขาปวดฉี่ ไม่มีห้องน้ำหาห้องน้ำไม่เจอ
เขาก็เลยอ้อมไปครับครับอ้อมไปไปอยู่ใกล้ใกล้กับอ่าไล่
อ้อยที่ยังไม่ได้ตัดครับจังหวะที่อ่าทำธุระเสร็จปุ๊บ
มีชายคนนึงเดินเข้ามาแนบใกล้ใกล้กัน ครับ สองคน อ่า อ่า
ประสานตากันแล้วก็พยักหน้าให้กัน อืม อ่า มามางานเหรอ
ก็เลยถามว่าคุณอันนี้คืองานอะไรครับที่พวกผมมาอ่า
ตั้งแต่มาตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเป็นงานอะไรครับคนที่มา
แนบใกล้ใกล้ก็บอกว่าอ่าก็งานเลี้ยงของพวกกูนี่แหละ อ่า อืม
โทษพูดแบบ หยาบก็คืองานเลี้ยงพวกกูนี่แหละ
อ่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าจะไปพออะไรแค่นี้พวกกูมีเป็นพัน
อืมอ่าครับก็อ๋อก็คิดว่าชาวบ้านแถวนั้นมีระแวกใกล้เคียงมา
จังหวะที่ชายคนนี้มายืนใกล้แล้วดูดบุหรี่ด้วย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
เหมือนเดิมแล้วก็มันมีบางส่วนที่ตกเขาก็ก้มลงไปแล้วกินกิน

แล้วก็ดูดบอกกินด้วยกันไหมอ่าจังหวัดที่ดูดปุ๊บ
เขาเห็นว่าตาของชายคนนั้นมันไม่มี

มาบอกว่าผีผีผีหลอก

เหตุการณ์ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ครับ
เท่ากับว่าเจ้าภาพเนี่ยเขาพยายามหาคนอื่นแล้ว

แสดงว่าเขาไปบอกคนอื่นสิว่างานนี้มาเล่นให้ผีดู

หนึ่งเนื่องจากอาจจะเป็นสมาชิกในวงรู้จักกัน

หกหมื่นไปเถอะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว

เลิกงานเล่นดนตรีเสร็จปุ๊บแบ่งกันเต็ม

ดังนั้นไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ยคือผมเคยมีประสบการณ์ก่อน
ไม่ได้เป็นคนที่ไปร่วมงานโดยไม่รู้ตัว
แต่เป็นการจัดงานนี้ขึ้นมาต้องย้อนกลับไปถึงสมัยที่อยู่กับพ่อป๋องกระพลทองพลับ
จะมีงานเลี้ยงโต๊ะจีนผีอย่างนี้เลยฮะแต่เขาจะมีการแจ้งนักดนตรีก่อนนะว่าเนี่ยเขาจัดโต๊ะจีนผีแล้วก็เชิญนักดนตรีมาเนี่ยให้นักดนตรีมาเล่นมาไหม

ถูก ให้น้องตีตัดสินใจเอง

โต๊ะจีนก็เหมือนกันก่อนที่ไปติดต่อโต๊ะจีน
ก็ต้องไปเล่าให้เขาฟังก่อนว่างานเราเป็นธีมประมาณนี้นะ
ผมให้จัดอาหารแต่นั่นเขาเขาไม่ได้แบบว่าจัดแล้วไปนะ
เขาอยู่เขาอยู่จนงานเลิกเพราะเขายินยอมพร้อมใจ
แต่ลักษณะแบบนี้ก็ดูใจร้ายไปหน่อยนะ

เออมีอะไรบอกกันก็ได้ไง
ทำตัวลึกลับแต่โอเคยังจ่ายเงินก็ยังถือว่าดี
สมมุติว่าคืนนั้น ทั้งเก้าคน เกิดสติแตกขึ้นมา
ขับรถออกไปด้วยความเร็วแล้วไปประสบอุบัติเหตุ

แต่ที่แน่คือหลังจากที่เขาเลี้ยงโต๊ะจีนตรงนั้นเนี่ย
ที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงต่อก็ไม่รู้
ก็เหมือนเดิมครับเขาก็ทำไล่เหมือนเดิม
มันเคยเป็นเพียงส่วนเล็กที่เคยเป็นป่าช้า
แต่ส่วนผืนอื่นมันก็เป็นไล่ปกติอย่างนี้ฮะ
คุณนึกภาพแล้วน่ากลัวนะคือนักดนตรีเล่นอยู่ไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรอะ
เห็นห้องแขกมาแล้วนี่แต่มายืนล้อม
มายืนล้อมเหมือนแบบรอสัญญาณอะไรบางอย่าง

พอบนเวทีประกาศตอนนี้ถึงเวลาดื่มดำกับเสียงดนตรี
และเชิญร่วมรับประทานอาหารครับ

เป็นภาพที่โคตรแบบผมว่าช็อกนะ
ต่อให้คนเหล่านั้นไม่ใช่ผี

เป็นคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้กินข้าว
แล้วไปเจอเหตุการณ์ผมว่ายังไงก็ช็อก

ผีจ้างเพลง

คนจ้างนักดนตรีไปเล่นให้ผีดู

มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันในสถานีผีดุ

รายการนะขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุ
ของเรานั้นนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องที่ออฟฟิศวิญญาณร้องไห้
แต่วันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้เขามากันสองคนด้วยกัน
ยินดีต้อนรับคุณเจครับสวัสดีครับคุณเจครับ

ไหนบอกมาสองคนอันนี้หนึ่งคน ใช่ค่ะ
นี่อีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนอยู่ข้างในค่ะ

อันนี้คือได้น้องเป็นผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ
น่ารักจังเลยผมพยายามอยู่นะ สู้ๆค่ะพี่แจ๊ค
เห็นบอกพยายามมาสามปี ใช่ค่ะใช่
โอ้ยินดีด้วยจริงๆ ยินดีด้วยจริง ๆนะฮะขอบคุณค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
อะวันนี้แน่นอนว่ามานั่งอยู่ในสถานีผีดุของเรา
ก็ต้องมาคุยกันเรื่องลี้ลับเรื่องผีสาง

เดี๋ยวต้องถามก่อนนะปกติผมจะถามทุกคนเลยว่า
ถ้าผมมีความเชื่อให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
กับคำถามที่ว่าโลกนี้เชื่อเรื่องผีหรือเปล่า
โลกนี้มีผีหรือเปล่าคุณเจเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์?
เอ่อจะให้สัก เก้าสิบแปด เหลือไว้ สองจุด

เหลือไว้สองเผื่อเผื่อเดี๋ยวคนจะหาว่าแบบสุดโต่งเกินไป

ค่ะแต่ก็ แต่เก้าสิบแปดนี่ก็ถือว่าเต็มแล้วนะ

เชื่อแน่นอนว่าโลกนี้มีผีพูดอย่างนั้นเถอะ

เพราะว่าจากประสบการณ์จากเรื่องเล่าต่าง

แล้ววันนี้คุณเจมาพร้อมกับเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในสายงานอาชีพของตัวเอง
ต้องมาคุยถึงเรื่องของสายงานอาชีพก่อน
คุณเจเป็นเซฟตี้หลายคนอาจจะรู้ว่าเซฟตี้คืออะไร
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเซฟตี้คืออะไร
อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าอาชีพสายงานของเราคำว่า safety คืออะไรคุณเจ
Safety ถ้าแปลแบบเป็นภาษาไทยก็คือความปลอดภัยถูกไหมคะ
งานเจก็คือดูแลความปลอดภัยของคนที่อยู่ในสถานที่นั้นๆนะคะ
ตอนนี้ใจทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ดังนั้นคนทุกคนที่เข้ามาในโรงงานในเขตพื้นที่ของของเราเนี่ย
อยู่ภายใต้การดูแลเรื่องความปลอดภัยของเจ๊ทั้งหมด
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่ๆเดินออกไปข้างนอกเนาะ
ก็จะเห็นตัวสายฉีดน้ำดับเพลิงเห็นป้ายทางออกหนีไฟที่เป็นป้ายเขียวขาว
อันนั้นนะคะก็คือส่วนหนึ่งของงานเจเหมือนกัน
ผมนึกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของโครงสร้างสถานที่โครงสร้างตึก
ไม่ใช่ มัน คือสายงานที่แยกออกมาต่างหากเลย ไม่ใช่ ค่ะ

ถ้าตามกฎหมายจริงแล้วมันต้องมีทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าด้วยความสนใจด้วยสิ่งที่เราต้องทำ
Scope ของมันโรงงานอุตสาหกรรมก็จะเน้นเป็นหลัก
เรียกว่าเราดูแลความปลอดภัยให้กับคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรนั้น

แต่วันนี้เรื่องที่คุณเจจะมาเล่าให้พวกเราฟัง
งานที่คุณเจทำไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถจะปกป้องคุณเจจากสิ่งสิ่งนี้ได้หรือเปล่า

เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรง นานหรือยังครับ ใช่ค่ะ
นานแล้วค่ะก็ถ้าตั้งแต่วันนี้เจจะมีเรื่องเล่าทั้งหมดสามเรื่องนะคะ
ถ้ารวมๆก็น่าจะสิบปีค่ะกลมๆ

เล่าให้พวกเราฟังหน่อยคุณเจเกิดอะไรขึ้น
โดยปกติพี่ๆอาจจะพี่แจ็คด้วยอาจจะเข้าใจว่า
อาชีพที่เจอบ่อยๆ เซลล์ พี่รปภอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมคะ? ใช่ ใช่
ใครจะไปคิดว่า safety จะเจอผีเนาะ
แต่ว่างานของเราอะค่ะมีทั้งทำงานทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน

มันก็เป็นช่วงเวลากลางคืนที่เราจะต้องเข้าไปทำงานนะคะ
เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตพาพี่แจ็คแล้วก็พี่ๆที่ดูทริปนี้อยู่เนาะ
ย้อนกลับไปตอนที่เจทำงานอยู่ที่บริษัทเก่า
ที่หนึ่งที่หนึ่งไม่บอกด้วยว่าที่ไหนนะคะ
อันนี้จะเป็นเรื่องแรกจะเป็นเรื่องสั้นๆก่อนนะคะ เป็นน้ำจิ้ม
ที่เนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ธุรกิจของเขาก็จะผลิตสินค้าชนิดหนึ่งละกันนะคะ อืม
คราวนี้เนี่ยเจมีภารกิจก็คือต้องเข้าไปตรวจแสงแสงสว่างแบบนี้ค่ะ
ในเวลากลางคืนเพื่อที่จะไปดูว่ามันเหมาะสมให้คนทำงานไหมมัน
การสัญจรการจราจรอะไรเงี้ยมันดีพอไหมในเวลากลาง คืน ใช่ ใช่ค่ะ มันสว่างพอ ไหม อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ทีนี้เรามีทีมทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะคะ
คนแล้วก็ไปตรวจในในพื้นที่ของเรานะคะ
ปรากฏว่า เอ่อณตอนที่เราไปเนี่ย

เขาจะมีคนทำงานอยู่แค่พื้นที่ละหนึ่งคน
แล้วเขาก็จะมีออฟฟิศเล็กๆ เอาไว้อยู่ตรงใกล้ๆกับที่ทำงานนะคะ
แล้วหนึ่งพื้นที่ที่เขารับผิดชอบเนี่ยคือเรียกได้ว่าแทบจะทั้งตึกอะพี่แจ๊คหนึ่ง
โดยประมาณเพราะฉะนั้นเดินขึ้นไปเนี่ยเราจะไม่เจอคน
เราจะเจอแค่เครื่องจักรที่เรียงเรียงกันอยู่นะคะ
คราวนี้ใจกับทีมอะก็เดินตรวจแสงก็จะมีอุปกรณ์การตรวจคนนึงวัดคนนึงจดค่าอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งสามคนน่ะจะอยู่ด้วยกันกับเจนะคะ
ความที่มันเป็นตึกยาวเป็นแบบยาวไปเลยค่ะ
เป็นโถงก็เหมือนเหมือนโรงยิมอะไรอย่างนี้พี่แจ๊คค่ะ
เขาก็จะมีเครื่องจักรวางกันอยู่คู่หนึ่งนะคะ
แล้วเขาก็จะมีทางเดิน ทีนี้ทางเดินมันก็จะมีทั้งหมด สาม ทาง
ทางหนึ่งติดกับผนังแล้วก็มีเครื่องจักรนะคะ
แล้วก็ตรงกลางระหว่างเครื่องจักรสองเครื่อง
อีกทางหนึ่งก็เป็นติดกับผนังแล้วก็มีเครื่องจักรเนาะ
เจเดินอยู่ทางขออนุญาตเป็นซ้ายมือก็ได้

ทีนี้จังหวะที่เราเดินแล้วก็วัดแสงไปด้วยค่ะ
เราสังเกตเห็นว่ามีคนอีกคนนึง เดินขนานกับเราไปอืม

เลนตรงกลางระหว่างเครื่องจักรอะค่ะ
เขารู้จักคนเยอะแล้วก็จะแบบชอบชอบถูกพี่ๆแซวแบบเนี้ย
ก็เข้าใจว่าน่าจะเดินตามมามาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ

แปลกใจตรงที่คือไม่ว่าเราจะหันไปทุกครั้งอะ
เราจะเห็นคนคนนี้อยู่ตรงกลางระหว่างช่องของเครื่องจักร
พี่แจ๊คนึกออกเนาะคือเราเดินเขาก็เดินอย่างเงี้ย
เราก็จะเห็นเขาแว๊บแต่เราจะไม่ได้เห็นหน้าเขาชัด
ของโรงงานนั้น ณโรงงานนั้น

ตอนที่เราไปเจอเขาคือเขาใส่ชุดปรายเวทนะคะ
เสื้อยืดกางเกงยีนเราก็เอ๊ะเป็นใครนะ
หรือมาจากพื้นที่อื่นตอนแรกยังไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ
ก็เดินตรวจแสงกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเรารู้สึกว่า
ต้องรู้ให้ได้แล้วอะค่ะว่า คนนี้คือใครอะไรเงี้ย อืมอืม
เราก็เลยนัดแนะกันกับทีมว่าเดี๋ยวนะให้พี่คนนี้อ้อมไปด้านหน้า
เดี๋ยวเราจะอ้อมไปอีกข้างนึงคือไปดักเลย

ปรากฏว่าเราก็เอาตามแผนนะคะ ตุดๆๆแล้วก็ดัก
พี่แจ๊คมันไม่มีใครในขณะที่นะตอนนั้นเจยังเห็น
ยังเห็นเขาอยู่ตรงช่องคือเราเห็นชุดเขาอะ
อยู่ตรงช่องของเครื่องจักรอะแต่คนสองคนที่ไปดักอะ

นั่นคือเรื่องแรกที่ที่ที่เจเอามาถ่ายทอดให้ฟัง
เดี๋ยวนะณตอนนั้นคือที่เราเห็นเขา ยืนอยู่เราเห็น

อีกสองคนที่ไปบอกว่ามันว่างเปล่า มันว่างเปล่า
แล้วตอนนั้นยังไงต่อหมายถึงว่าแตกฮือกันไปเลยหรือว่าไงฮะ

อยู่ทำไมใช่ค่ะก็ก็จบวันนั้นก็พอแล้วไม่ตรวจแล้ว
แล้วไม่รู้ประวัติความเป็นมาไม่รู้ว่าคนนี้เขาเป็นใคร
เรามีการคาดเดา
เดี๋ยวเจ๊ขออีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นคิดว่าน่าจะเป็นท่านนี้เหมือนกัน

จะไปทำงานที่นี่น่าจะได้วันที่สามพี่แจ๊ค

เป็นกลางวันด้วยค่ะประมาณสักบ่ายสองราวๆเนี่ยพี่แจ๊ค

ถ้าจะต้องขึ้นไปชั้นนี้มันคือชั้นสองของอาคาร

บันไดของเขาก็จะมี step ที่หนึ่งแล้วก็ไปเจอชานพัก

เดินนำหน้ามีพี่ทีมงานอีกท่านหนึ่งเดินตามหลัง

พอขึ้นมาจนจนสุดชั้นสองแล้วอะค่ะ
ก็เลยหันหลังไปเพื่อที่จะรอพี่ทีมงาน
ปรากฏว่าในระหว่างที่พี่ทีมงานจะเดินขึ้นมาเนี่ย
จะเห็นคนคนนึงเดินตามหลังมาในระยะประชิดเลยพี่แจ๊ค
คือพูดง่ายว่าพี่อยู่ขั้นบันไดนี้
อีกคนนึงที่จะเห็นน่าจะอยู่ในขั้นถัดไปเลยอะ

เพราะว่าเขาเขาอยู่ในช่วงไหล่ของพี่ทีมงานเนาะ
แต่เราเห็นยูนิฟอร์มเราเห็นสีชุด
เราก็เดาได้ว่าอ๋อน่าจะเป็นพนักงานเรานั่นแหละ อื
เอาอีกแล้วเขาเขาคงจะแบบแกล้งแกล้งทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

กระทั่งพี่ทีมงานจะเดินมาจะถึงจะถึงขั้นสุดท้ายแล้วอะค่ะ
ปรากฏว่าคนที่เราเห็นเดินตามหลังมาไม่มีพี่แจ๊ค
คือในความเป็นจริงมันไปไหนไม่ได้

แต่พอขึ้นมาถึงข้างบนอ้าวไม่มีหาย
สุดท้ายก็ก็เลยมีคำถาม
ก็ไม่ไหวแล้วค่ะสงสัยเหมือนกัน ก็ถาม ถาม
ก็ถามไปปรากฏว่าที่นี่ในอดีต
เมื่อนานมาแล้วสัก ยี่สิบ ปีได้
พี่แจ๊คเคยเกิดอุบัติเหตุ
มีคนเสียชีวิตจากเครื่องจักรค่ะ
แล้วเราก็เลยเดาว่าด้วยสีของชุดยูนิฟอร์ม
มันก็น่าจะไปตรงกับสมัยก่อน

แต่สีเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยน

แต่สีเนี่ยมันคือสีในอดีต

แล้วก็เดาว่าน่าจะใช่
เพราะว่าที่นี่มีประวัติคนเสียชีวิตที่เราทราบ

แล้วก็เป็นบริเวณของอาคารนี้ชั้นนี้

แสดงว่าอันนี้ข้อมูลเป๊ะแม่นตรงแน่น

พวกเราเองที่ที่เป็นคนพอเกิดเหตุนะคะ
หน้าที่หนึ่งของเจ๊ก็คือต้องเข้าไปสอบสวน
อุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง

คือแน่นอนว่าเราจะไปป้องกัน

จากที่มันจะเกิดขึ้นกับสิ่งของ
เครื่องจักรหรืออะไรก็แล้วแต่
คนเนี่ยคุมยากมาก

ไม่รู้ว่าคนหรือว่าเครื่องจักรที่มันผิดพลาด

แต่ทั้งหมดเลยต้องอยู่ในความที่

โดยดูจากลักษณะของรูปร่างและชุด

นั่นแค่น้ำจิ้มถ้วยแรกแค่นั้นเองนะ

อันนี้ก็เกิดอีกสถานที่หนึ่งแล้วค่ะพี่แจ๊ค
แต่ก็เป็นที่เก่าที่เจเคยทำงานเนาะ

เจเจอสองเหตุการณ์เหมือนกันค่ะ
แล้วก็เป็นเวลากลางวันพี่แจ๊ค

ทีนี้ เอ่อ สิ่งที่เจเจอคือด้วย ด้วยสถานที่ทำงานเนี่ยนะคะ
เขาจะเป็นลักษณะของห้องที่กว้างและสูง

ที่มันมีความมีความสูงเป็นเป็นแบบ
เป็นเหมือนถังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

ลักษณะก็คือเดินขึ้นมาแล้วก็เจอฉัน

พอชั้นที่สามเนี่ยเจ๊จะขึ้นไปได้ถึง
จุดข้างบนเกือบจะสุดกับเพดานแล้วนะคะ

มันก็จะประกอบไปด้วยท่อต่างๆ
ก็จะเดินอยู่บนเพดานอย่างเงี้ยนะคะ เจ๊ขึ้นไปดูเครื่องจักรที่ชั้นสาม
พี่แจ๊คพอขึ้นไปนะตอนนั้นคือมันไม่มีใครอยู่กับเรา
อยู่แล้วนะคะ ก็เดินไปก็ดูเครื่องจักรนั่นนี่นู่น
จังหวะที่กำลังจะเดินลงอะค่ะพอเราจะเดินลงเราก็หันมาเพื่อที่จะลงบันได
ข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นท่อ มีลักษณะที่ใหญ่นิดนึง
เพราะมันเป็นท่อวัตถุดิบพี่แจ๊คอ่าทีนี้แล้วความสูงถ้าจะให้วัดจากพื้นถึงท่อนั้นนะคะ
เจว่าน่าจะประมาณแปดเมตร สูง มาก สูง มากโอ้ สูง สูง สูง
ด้วยความที่เป็นเซฟตี้เรามองเห็นท่อปุ๊บแต่เราไม่ได้เห็นท่ออย่างเดียวพี่แจ๊ค
เราเห็นคนคนนึงยืนอยู่บนท่อแต่คือท่อเนี่ยความสูงจากพื้นแปดเมตร
แต่เขาจะมีความกว้างกว้างก็น่าจะประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบเซนโดยประมาณกว้างนะคะ
กว้างคือถ้าคนขึ้นไปยืนอะยืนได้พี่แจ๊ค ทีนี้พอเราเห็นคนยืนอยู่
เขายืนหันหลังให้เจเนอะด้วยลักษณะคือเขาอยู่ใกล้เจมากอะ
ตรงนี้จะยืนอยู่สมมุติจะยืนอยู่ตรงนี้เขาอยู่น่าจะถ้าเจเอื้อมมืออีกสักหน่อยอะ
จะจะถึงเกือบจะถึงแต่ไม่ถึงนะเกือบจะถึงน่าจะประมาณ อ่ากลมๆสักสองเมตรได้
ถือว่าใกล้ ใกล้ค่ะสองเมตรคือเราเห็นชัดเลยว่าเป็นคนคนคนแล้วก็ยืนอยู่
ด้วยความที่เราเป็น safety แวบแรกเราไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลยนะพี่แจ๊ค
ขึ้นไปได้ยังไง หนึ่งคือขึ้นไปได้ยังไงเจ๊ก็มองหาเอ๊ะเขาใช้อะไรขึ้น อืม
คือถ้าจะขึ้นที่สูง แปด เมตรตามกฎนะเขาต้องใช้ตัว boom lift ที่มันเป็นรถกระเช้าแล้วมี อ่าขึ้นไป อ่า
เจมองหาก่อนเลยบูมลิฟต์อยู่ไหนอันดับแรกอ้าวไม่มีบูมอ้าวสองคนที่ยืนอยู่

ใช้อะไรขึ้นนี่ประมวลแบบผลแบบเร็วมากแล้วกะว่า

คิดมาอีกทีอ้าวแล้วยังไงอะ

จากตรงนี้คุณจะกระโดดขึ้นไปเหรอ

ต้องเอ๊ะแล้ว ไม่น่าใช่เอ๊ะแล้วค่ะเอ๊ะแล้วไม่น่าใช่
แล้วด้วยความที่ลักษณะที่เขายืนพี่แจ๊คเขายืนนิ่งมาก
นิ่งแบบนิ่งเหมือนคนยืนเฉยๆไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับ
กับณตรงนั้นทั้งๆที่ตัวท่อเองเขามีความสั่นเนาะ
แต่ตัวเขาไม่ได้สั่นไปกับท่อเลยอะ อืม
คือถ้าคนยืนบนท่อสั่นพี่แจ๊คน่าจะนึกออกว่าคนจะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่คือไม่ค่ะ เจ๊เอะและเอะแล้วก็อาอยู่คนเดียว
ทำไงคะวิ่งอย่างเร็วลงจากแพลตฟอร์มสามชั้นลงมา
พอลงมาถึงข้างล่างเจ๊มองขึ้นไปยังอยู่นะพี่แจ๊ค
แต่เจแวบนั้นเจไม่คิดว่าเขาเป็นคนแล้วล่ะอันดับแรก
ก็เลยวิ่งไปอีกนิดนึงไปตามพี่ที่ทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่ในออฟฟิศ
ประหนึ่งว่าเรียกมาพี่มาดูเครื่องจักรหน่อยคือแบบอะมาตรวจเครื่องจักร กับ เจหน่อย ไม่ได้บอก เขาต
ไม่บอกค่ะมาตรวจเครื่องจักรกับเจหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็พามาเดินตรงมาร์คไว้ตรงนี้ฉันมองเห็นคุณนะเอามายืนอยู่ตรงนี้
แล้วก็ทำเป็นชี้ชวนมองชั้นบนพี่คะฝุ่นอยู่บนนี้ล้างยังไง
อะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วพี่แจ๊คคือเวลามันไม่ได้เร็วเลยนะ
ออฟฟิศอยู่ห่างไปเจวิ่งสักสิบ สิบเก้า สิบห้าเก้าถึง อ่าอ่า
หนึ่งนาทีเจ๊ให้เต็มที่เลยถ้าคนจะยืนอยู่ตรงนั้น
แล้วลงมาได้ค่ะอย่างน้อยเราต้องเห็นหลักฐานของการมีอยู่
เช่นอาจจะกำลังปีนลง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเห็น น่ะ
คือแต่กลับมาไม่เจอแล้ว เป็นชุดยูนิฟอร์ม การแต่งตัว
แต่ชุดยูนิฟอร์มนี้ไม่ใช่สีที่ใช้กันอยู่ในพื้นที่นี้
พี่แจ๊คเป็นชุดยูนิฟอร์มที่ไหนก็ไม่รู้อ่า
เดาว่าน่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์มของอีกพื้นที่หนึ่ง
แล้วก็เป็นชุดยูนิฟอร์มที่ไม่ใช่ของพนักงาน
อาจจะเป็นของพี่ๆผู้รับเหมาที่เข้ามาทำงาน ช่างในพื้นื ที่ ค่ะ อืมอ ม เออ
อันนั้นคือยืนเฉย ผมว่าเขาไม่ได้ ยืนบนท่อ ยืน เฉย
ผมว่าเขาลอยอยู่ เหมือนเขาลอยอยู่เพราะท่อมันสั่นน่ะ
ท่อมัน สั่น ใช่ค่ะท่อมัน สั่นแล้ว เขาไม่ได้ไปกับท่ออะ เออ เออ
ถ้าคนยืนบนท่อสั่นยังไงก็ต้องมีความสั่นของร่างกาย ครับ
เขาอาจจะมี แพลตฟอร์มส่วนตัวของเขาเอง ลอยอยู่ เออ พี่แจ๊ค อ่าอะประมาณ นั้น
แต่ กลางวันค่ะแต่ ไม่ได้ครั้งเดียวที่เจเจอเขาในกลางวันแสกๆนะ
เจเจอเขาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้คือในห้องเดียวกันแต่เป็นชั้นล่างค่ะ
ด้วยด้วยห้องเนี่ยเขาจะถูกกั้นกลางระหว่างพื้นที่โดยกระจกบานใหญ่
ที่เราสามารถมองฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มองเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
เจก็เดินตรวจหน้างานเสร็จเจก็กำลังจดบันทึกข้อมูล
ทีนี้ด้วยความเมื่อยล้าเจ๊ก็เลยไปยืนพิงกระจก
แล้วก็จดหันด้านข้างเข้าหากระจกนะคะก็พิงกระจกอย่างเงี้ย
แล้วก็จดข้อมูล ระหว่างที่เราจดข้อมูลนะคะ
เรารู้สึกว่ามีคนคนนึงมายืนมองเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกระจก
นอกกระจก นอกกระจกอีกฝั่งหนึ่ง
แรกไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามีคนแกล้งประจำค่ะ
ชอบโดนแกล้งเวลาเดินเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยเราก็หันไปแอ๊แกล้งแกล้งเรา
พอหันไปแกล้งเราสิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นท่าด้านหลังพี่แจ๊ค
เหมือนที่เราเห็นบนนั้นเลยอะ นั่น เลย นั่น เลย ภาพที่คุ้นเคย แวบขึ้น มาเลยเห รอ
คือเขายืนแล้วเขายืนหันหลังแล้วเขาก็แบบเหมือนเหมือนพิงกระจก
แล้วเขาไม่ได้สนใจเราอะ พี่แจ๊ค ชุดเดิมลักษณะรูปร่างสรีระและท่ายืน ชุดเดิม
เหมือนเดิมเลย อืม แล้วไงต่อ ก็ออกค่ะ ก็เก็บของพับทุกอย่างแล้วก็ไปแล้วนะคะ
เป็นคนที่มีสติมากเลย บอกเขาด้วยว่าไปแล้วนะคะ ไม่กรี๊ดการ์ดไม่โวยวาย
เป็นคนที่ตกใจแล้วไม่ค่อยกรี๊ดค่ะ ตกคือถ้าตกใจมากๆคือสตันพี่แจ๊คอืม
อืมเคยเจองูในระยะประชิดน่ะแผ่แม่เบี้ยใส่อย่างเงี้ยงูเห่าเลยนะคะ
ก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย จนเขาไปอะ คือถ้าถ้าตกใจคงตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะค่ะ
มันผิดกับไอ้พิธีกรบางคนนะ ที่แบบเจออะไรพวกนี้มันจะกรี๊ดก่อนเลย
ไอ้คุณแจ็คเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่สติแตกเป็นคนที่มีสติมาก
เจอ ใน ระยะ ผมเรียกว่ามันเป็น ระยะประชิดนะเรียก ว่าไม่มีสติ
มันใกล้มากแล้วเขามายืนเหมือนเดิมมาทำท่าเดิม
เหมือนให้เราเห็นแค่ข้างหลังแต่ไม่เห็นหน้าไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่แต่แค่แก้ข่าวเจไม่ได้มีสตินะสติเจหลุดไปแล้วจนแบบอย่างนี้ค่ะ
นี่เนี่ยถือว่ามีสติไอ้ไม่มีสติคือผม
กรี๊ดสติแตกผมว่าวิ่งชนกระจกแตกอะผมอะ
อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยกันไม่น่ารอดทั้งคู่พี่แจ๊ค
ก็พี่แจ๊ควิ่งหนีแต่ก็ยืนอยู่อย่างนี้ออกปะ เออ
ช่วยใครไม่ได้เลย ยังดูเป็นแมนมากกว่าผมอีก
อันนั้นคือเรื่องที่สอง ค่ะนะครับ
เป็นน้ำจิ้มถ้วยทั้งสองถ้วย ค่ะ
เรื่องที่สามนี่คืออาหารหลัก อาหารหลัก
อยู่ในสายงานอาชีพเราเหมือนเดิม อาชีพเราค่ะ
เรื่องนี้เกิดกับสายงาน พี่แจ๊คเคยซ้อมอพยพหนีไฟไหมคะ?
ไม่เคยแต่เคยเห็นเคยดู เคยเห็นเคยดู
หนึ่งในหน้าที่ของ safety ก็คือการซ้อมอพยพหนีไฟ
ซ้อมเพื่อที่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินสมมุติณณวันเนี้ยที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อาคารสูงถ้าไฟไหม้เราจะหนียังไงให้ปลอดภัย
เราจะลงทางไหนเราจะควบคุมสถานการณ์ได้ยังไง
ใครจะเป็นผู้บัญชาการเอาง่ายนั่นคือหนึ่งในงานของเจนะคะ
ทุกปีเราต้องทำแบบเนี้ยปีละหนึ่งครั้ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่บริษัทเก่าเช่นเดียวกันนะคะ
เรามีการซ้อมอพยพหนีไฟในเวลากลางคืนพี่แจ

เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า condition มันต่างกันนะคะ

เราจะจับเราจะจัดการกับสถานการณ์นั้นได้ยังไง
คราวนี้เวลาที่เราซ้อมอพยพหนีไฟ
ขออนุญาตเล่าเรื่องของซ้อมไปด้วยเลยนะ
เหมือนกับเป็นผู้บัญชาการในสถานการณ์นั้น
ค่ะ แล้วเราก็จะกำหนดคนที่ทำหน้าที่ต่าง
ที่เกี่ยวข้องใครจะไปดับเพลิง
ใครจะติดต่อรถดับเพลิงรถพยาบาลนั่นนี่นู่น
และหนึ่งในพระเอกอีกคนนึงคือผู้บาดเจ็บ
เราจะกำหนดว่าต้องมีผู้บาดเจ็บในสถานการณ์นั้นจะกี่คนก็แล้วแต่นะคะ
ในวันนั้นเนี่ยเรากำหนดให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่ง หนึ่งรายเท่านั้น ครับ
แล้วก็กำหนดพื้นที่เฉพาะเอาไว้เลยค่ะ
แล้วเราก็กำหนดไปถึงขนาดว่าคุณเจ็บเพราะอะไร นะคะอืม
ณวันที่เราซ้อมเราบอกเขาว่าพี่จะต้องตกบันไดและพี่ต้องขาหักนะ
พี่ต้องทำ แบบนี้ ให้เป็นนักแสดง ให้เป็นนัก แสดงตกบันไดขาหักนะเราก็ระบุพื้นที่เอาไว้เรียบร้อยเลยค่ะ ให้เป็นนักแสดงนะเออ เออ เออ
เสร็จปุ๊บพอถึงเวลาที่มันเกิดเหตุจำลอง สัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉินก็ดัง
คนก็เริ่มอพยพออกมาทีมต่างๆเขาก็มีการติดต่อตามที่แผนที่เราวางเอาไว้นะคะ
คนก็จะมีคนนับ นับหัวที่จุดรวมพล
มีคนเจ็บมีคนหายอยู่ตรงไหน
เขาก็จะสั่งให้ทีมค้นหาค่ะเข้าไป
เพื่อที่จะไปช่วยคนที่สูญหายออกมาเนอะ
ปรากฏว่าทีมก็ทำงานแข่งขัน
ตามแผนเนี่ยแผนคุณเจวางไว้นี่คือแผน
ก็เข้าไปช่วยในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ
ปรากฏว่าพอเข้าไปก็เจอพี่แจ๊คเจอคนเจ็บ อืม
แล้วก็คนเจ็บที่สภาพที่เห็นคือเขาก็นอนแบบ
ยังไม่หมดสตินะแต่มีบาดแผลอยู่
ที่บริเวณขาอะไรเงี้ย เอ่อ อ่า

เข้าไปเสร็จเขาก็ลำเลียง
เขาจะไปพร้อมเปรย์พยาบาลพี่แจ๊คคือเห็นเปรย์เนาะเปรย์แบบกู้ชีพอะค่ะ
เขาก็จะเอาคนเจ็บนอนแล้วเขาก็จะแบกตุ๊ดออกมาข้างนอก
พอแบกออกมาปุ๊บเขาก็จะส่งเรื่องต่อให้กับพยาบาลนะคะ
เขาก็ส่งให้พยาบาลทีนี้พอส่งให้พยาบาลนะคะ
พยาบาลก็ดูแผลเสร็จณตอนนั้นน่าเจอยู่ที่จุดรวมพล
เจกำลังสังเกตการอีดีอยู่ว่าสั่งการเป็นยังไงโอเคหรือเปล่า
แต่ก็มีก็ได้ยินการรายงานของเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ
ก็ได้ยินวอว่าเจอคนเจ็บแล้วนะครับ มาตรงนั้นมาตรงนี้ อืม
สักพักนึงมีโทรศัพท์มาหาเจเจก็รับสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าเป็นพี่พยาบาลโทรมาหา
พี่พยาบาลก็บอกคุณเจคะมาตรงนี้หน่อยนึงมีปัญหา
เจ๊ก็มีปัญหาอะไรเจ๊ก็เดินตุ๊ดไปดู
พอไปถึงพี่พยาบาลเขาก็แบบหน้าตาตื่นนิดนึงอะ
แล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าคุณเจคะนี่อุบัติเหตุจริง
เจ๊ก็อ้าวจากซ้อมกลายเป็นจริง
ปรากฏว่าหลังจากที่พยาบาลดูแผลแล้วพี่แจ๊ค
ไอ้เลือดที่เห็นน่ะไม่ใช่เอฟเฟกต์ เลือดจริงค่ะ จริงเหรอ
ได้รับบาดเจ็บจริงมีแผลที่ขา
อ้าวเจ๊ก็อ้าวแล้วไงงานเข้า
แต่ขาไม่ได้หักใช่ไหม ขาไม่ได้หักค่ะ
แต่ว่ามีแผลมีแผลและมีเลือดที่ขา
แล้วก็แผลที่เห็นนี่คือลึกนะพี่แจ๊ค
ลึกจนขนาดที่พี่พยาบาลบอกว่า
คุณเจเคสนี้พี่พี่ปฐมพยาบาลไม่ได้นะ
ต้องส่งน้องไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล
ไม่เป็นไรค่ะพี่งั้นเดี๋ยวแจ้งอีดีเลย

มีคนเจ็บจริงขอรถพยาบาลไปส่งคนเจ็บหน่อย
แล้วก็ติดต่อประสานงานกันตามแผนของเรานะคะ
อีดีก็งงอ้าวเหรอคุณเจเหรอเจ็บจริงนะโอเคไป

เราก็เอาคนเจ็บลำเลียงขึ้นรถพยาบาลไป

จะมีหนึ่งท่านเป็นทีมปฐมพยาบาลของเราเอง
นะคะ ลักษณะของรถพยาบาลแจ้งนึกถึงรถตู้
คนขับอยู่ด้านหน้า
แล้วก็รถตู้มาก็มีคนเจ็บขึ้น
แล้วก็มีคนหนึ่งคนนั่งไปกับคนเจ็บด้วยนะคะ
เพื่อไว้ประสาประสานงานนั่นนี่นะคะ
ก็ส่งคนเจ็บขึ้นรถและไปโรงพยาบาลนะคะ
ปรากฏว่ากลับมาที่นี่เจ๊ก็อืม
เกิดอะไรขึ้นก็ถามทีมที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
แล้วเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการสอบสวนอุบัติเหตุของเราเนาะ
คราวนี้ณจุดที่เจยืนอยู่อะพี่แจ๊ค
ปรากฏว่ามันมีเสียงมันมีเสียงวิทยุสื่อสาร

เขาได้รับโทรศัพท์อีกสายหนึ่งพี่แจ๊ค

สถานการณ์เริ่มไปถึงไหนแล้ว
ส่งคนมาหาผมหรือยัง
ส่งคนมาหาผมหรือยังพี่ แจ๊ค เออ เออ
ตกลงก็เลยถามว่าส่งคนไหนรับออกมาแล้ว
โอเคปรากฏว่าถามไปถามมา
คนที่เรากำหนดให้เป็นคนเจ็บอะพี่แจ๊ค

ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่มีใครไม่ใช่คนนั้นค่ะ ไม่ใช่ คนนั้นเหรอ
ไม่ใช่คนนั้นก็กลายเป็นว่าอ้าวโอเค
อันนั้นก็เลยเข้าใจกันนะตอนนั้นว่าคนคนนี้คง
เกิดอุบัติเหตุจริงตอนอพยพมันเกิดขึ้นได้โอเคไม่เป็นไร
งั้นก็ตามแผนกันต่อไปอยู่ตรงนี้
ส่งทีมเข้าไปหาใหม่เอาคนเจ็บคนนั้นออกมา
คนเจ็บคนนี้ก็คือคนที่เราวางไว้
มีแผลขาหักก็มีการตกแต่งแผลนิดนึง
ทาสีให้ฟกช้ำน้ำเขียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ออกมาพยาบาลก็ตรวจแล้วก็ปฐมพยาบาล
อันนั้นคือเรื่องที่เราสมมุตินะคะ
แต่ความพีคมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นพี่แจ๊ค
พอพอเหตุการณ์มันผ่านไปจนกระทั่งทุกคนกลับไปที่จุดรวมพลแล้ว
อี ดี ประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉิน
โทรศัพท์เจ้ากรรมมาหาเจอีกแล้ว
คราวนี้คือเสียงเขาแบบจับความไม่ได้อะค่ะ อ่า
แบบว่าเหมือนเหมือนคนตกใจอะไรบางอย่างเนี่ยพี่แจ๊ค อืม
แล้วเราเจ๊ก็พยายามบอกเขาให้สงบสติอารมณ์
สักพักนึงโทรศัพท์ถูกเปลี่ยนมือไปให้พี่อีกคนนึง

ปรากฏว่าคนแรกที่โทรมาแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
คือทีมปฐมพยาบาลที่ไปกับรถพยาบาล
คนที่สองที่พูดคือพี่คนขับรถค่ะ

คุณเจคนเจ็บไม่มีนะ
เจก็ฮะอะไรคือคนเจ็บไม่มี
เอาดีๆ เล่าดีๆ มีสตินะคะ

กว่าที่เขาจะจะเล่าเรื่องราวเป็นเรื่องราวได้ สรุปความอย่างนี้ค่ะเออ
รถพยาบาลไปถึงโรงพยาบาล นะคะเวลาที่รถพยาบาลไปถึงอะ ครับ
เขาจะมีบุรุษพยาบาลเวรเปรย์อะพี่แจ๊คมาเปิดประตูหลัง
เพื่อที่จะเอาคนเจ็บลงจากรถถูกไหมอ่า ทีนี้ เอ่อ อ่าใช่ ใช่
เวรเปรย์เปิดประตูตึ้งขึ้นมาปรากฏว่าเวรเปรย์ก็ก็ค้างอยู่อย่างนั้น อ่า
แล้วทีมประถมพยาบาลเจก็โวยวายขึ้นมาว่าพี่คนนั้นคนนั้น
คนนั้นแล้วก็พยายาม ไม่ค่ะ บนเตียงอะบนเตียงอะ
พี่คือออกชี้ออกไปนอกรถตู้ พี่คนนั้นคนนั้นแล้วก็เหมือนจะ เออ
พยายามจะวิ่งไปไหน สักที่นึง แต่คือเขาก็แบบแล้วทุกคนก็เดียวเดียวเออเออ
ดึงกันไปดึงกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่า
พี่คนเจ็บวิ่งไปคนเจ็บวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือคนนี้เดี๋ยว
สุดท้ายคือพี่เวรเปรย์บอกว่าเดี๋ยวเปิดมาไม่เจอใคร
เปิดมามีน้องนั่งอยู่คนเดียวใครวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาก็เลย
แบบเหมือนเหมือนเขานึกขึ้นได้อะค่ะว่าเดี๋ยวนะพี่
เปิดมาเจอใครไหมพี่เวรเปรย์ก็บอกว่าเปิดมาไม่มีใคร
มีน้องคนเดียวแล้วน้องก็โวยวายบอกว่าคนเจ็บวิ่งไปอะไรก็ไม่รู้
สรุปค่ะพี่แจ๊คคือสิ่งที่เวรเปลเห็นเปิดมาเจอน้องทีมปฐมพยาบาลและเตียงว่างเปล่ากับบอร์ดว่างเปล่า
แต่น้องคนที่นั่งไปกับรถพยาบาลอะ เขานั่งอยู่กับคนคนนี้ตลอดเวลาพี่แจ๊ค
เขานั่งแน่นอนว่าคือเขาต้องต้องพยายามชวนคุย
เขาชวน คุย ปกติเลย ใช่ พยายาม จับพยายามนู่นนี่นั่นเพื่อให้ คนนั้นมีสติตลอ
แล้วความช็อกก็คือพอปรากฏว่า
คือคนคนที่ขึ้นไปอะค่ะปกติแล้วว่าเขาจะมีเบลต์ อ่ามี belt รัด กันตก อ่ารัด กัน ตก
แต่ในระหว่างที่ไปอะ
คนเจ็บบอกเขาว่าให้ช่วยปลดออกหน่อย
เขาอึดอัดไม่ ต้องรัดได้ไหมอืม
โอเคไม่เป็นไรได้เพราะว่ามีแผลถลอกที่ขานิดเดียว
ไม่เป็นไรก็ปลดเปรย์แล้วก็คุยกันธรรมดาเลยพี่แจ๊คก็เจ็บไหมนู่นนี่
แล้วพอประตูรถตู้เปิดออกคนเจ็บกระโดดลงจากรถแล้ววิ่งไปเลย
น้องก็เลยตกใจว่าคนเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนที่เปิดประตูรถมาไม่เห็น ไม่เห็นใครเห็นแต่คนนี้แบบพี่คนเจ็บนู่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคือน้องก็ช็อกพี่แจ๊คช็อกเพราะว่าเอ้าแล้วแล้วใครอะ
ใครคือคนที่คุยกับเราเราจับตัวใครอะ
อันนี้พีคว่ะอันนี้พีคจริง ใครจับเราจับตัวใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือน้องเขาก็พี่เขาเขาคนอะยังไงเขาก็คนอะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ตัวเย็นเขามีความเหมือนคน
เนื้อหนังทุกอย่างมีเลือดออกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อะหนึ่งคนเห็นใช่ไหม ถามพี่คนขับรถตู้ อืม
พี่ขับรถตู้ก็ยืนยันเหมือนกันว่าเห็นค่ะ มาด้วยกันจริง
ก็เห็นว่าเอายกคนเจ็บขึ้นมาจริง
กลับมาที่เจซึ่งงงอยู่ตรงนั้นแล้วยังไง
ก็เลยไปถามคือทีมที่อยู่ด้วยกันณณวันนั้นถูกไหมคะ
มีพยาบาลหนึ่งท่านมีทีมประถมพยาบาล
ยังเหลืออยู่ตรงนั้นอีกสามขึ้นไปข้างบนแล้วหนึ่ง

เจหนึ่งพยาบาลหนึ่งสามสี่ห้าตา
สิบข้างทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้น น่ะเห็นเหมือนกันแล้วพูดเหมือนกันว่า โอ้ย
คนอะเขาคือคนอะค่ะ
เพราะว่าตอนที่พยาบาลดูแผลอะพี่แจ๊คมันมีเลือดมันมันมองเห็นความเนื้อ
มีความแบบ จะถึงกระดูกขาวๆอย่างเงี้ย อืม

ต่อให้ไม่ใช่คนผมถามหน่อยว่าแผลขนาดนั้นน่ะ
ใครมันจะกระโดดวิ่งออกจากรถตู้ไปได้ถูกป่ะ
มันไม่สามารถที่จะเดินได้แล้วนะถ้าแผลอย่างนั้นถูกไหม
เขาต้องกระเพกอะค่ะคือยังไงเขาต้องเขาไม่สามารถวิ่งอย่างนั้นได้เขาต้องกระเพกอะ แต่ อืม
แต่มันมหัศจรรย์ตรงที่ ห้าคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะรับรู้ได้ว่าเขาคือคน
แต่สุดท้ายแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลคือฝั่งโรงพยาบาลเองเขาก็ยืนยัน
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้มีแค่เวรเปรย์ท่านเดียวที่เห็น
พี่ที่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะรวมถึงไปเปิดกล้องวงจรปิดนะพี่แจ๊คก็ไม่มีนะ
ประตูข้างรถตู้ตรงฝั่งที่มีคนนั่งยังไงมันไม่ได้เปิดแน่นอน
ประตูมันจะ ต้องเปิดมา จากทางท้าย รถถ้ามีคนเจ็บ ไม่เปิดค่ะ ด้าน หลัง
กล้องวงจรปิดโรงพยาบาลก็ไม่มีภาพว่ามีคนวิ่งออกจากรถ นะคะ แต่ ก็ โอ้โ ฮ
แต่ว่าตอนที่เราซ้อมพี่แจ๊คเราถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
มีทั้งเจแล้วก็ทีมที่ถ่ายรูปไว้เรายังติดเขาอยู่เลย

แต่เราเราไม่สามารถที่จะระบุหน้าตาเขาได้
เวลาที่เราเอารูปนี้ไปถามว่ารู้จักไหมรู้จักไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้จักแล้วก็หน้าเขาจะเป็นแบบ
เหมือนเหมือนถ่ายเป็นหน้าคนแหละพี่แจ๊คแต่ถามว่าแบบมันชัดขนาดที่เราจะ
จะมองเขาเขาได้ว่า เป็น ใคร อ่า ค่ะมัน ออกจะแบบเบลอๆเฉพาะตรง ไม่ สามารถระบุ รูปพรรณสันฐาน ได้ จริงๆ
แต่มันไม่ได้เบลอมากขนาดแบบเบลอเหมือนอันนี้นะพี่แจ๊ค

คือมันไม่มีทางที่จะใช่คนแน่อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันคือ
มีบุรุษพยาบาลเปิดประตูมาจากทางท้ายรถ
ถ้าเห็นคนวิ่งสวนลงไปเขาก็ต้องเห็น

ต่อให้มันเป็นมนุษย์หรือว่าความมีความเร็วขนาดไหนยังไงก็ต้องเห็น

แต่คนที่นั่งบนรถบอกเอ้ยพี่วิ่งลงไปข้างล่าง ใช่

อันนี้คือหลอกไปเป็นขั้นเป็นตอนหลอกจน หลอกจนแบบมาถึงจุด หมายปลายทางเลยอะ หลอกจริงจังค่ะหลอกจริงจัง หลอก
หลอกไปกระทั่งถึงคนในคอพี่แจ๊คเนาะ
เพราะว่าอย่างที่บอกมันคือการซ้อมแล้วแบบแบบ ว่ามันมันมันใช่อะ อืม
แล้วมันมันครบกับสถานการณ์นะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เลยคุยเรื่องนี้กันภายในอะค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่มีประวัติอะไรไหมอะไรอย่างนี้ไม่

ตามบันทึกไม่มี ไม่มี ใครโทษนะไม่มีใครเคยตกบันไดมาเสียชีวิตไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่

เราก็เลยเราก็เลยเดากันเนาะพี่แจ๊คว่าอาจจะเป็นแบบว่า
วิญญาณที่อยู่สถานที่แห่งนั้นอยากร่วมอืม
ลองซ้อมหนีไฟว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าโทษนะมันเกิดเหตุขึ้นมาจริงเนี่ยเขา

แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตารถพยาบาล

สติแตกเลยนะ สงสารน้องที่นั่งไปด้วยน้อง
น้องคุมสติแบบวันนั้นนะคะ
กว่าน้องจะกลับมาคุยได้แบบมีสติอะพี่แจ๊ค

น้องที่ต้องนั่งอยู่ที่โรงพยาบาล นะคะครับ

อย่างที่คุณเจบอกว่าถ้าเรามาฟังกันวันนี้
มันเหมือนจะเป็นเรื่องแบบอมยิ้มมุมปากนะ
แต่ณวันนั้นผมว่ามันเกิดความโกลหน

คนที่พยายามช่วยออกมา

มันอาจจะเป็นเรื่องที่เรานั่งคุยกันแบบขำเมื่อกี้ก็ได้ว่า

อยากจะมาร่วมในในการซ้อม

จากพวกเราที่รู้พยาบาลที่รู้

มีรู้ค่ะแต่ ว่าคือเขาก็ อืม
มันเล่าเรื่องมันไม่ธรรมดาพี่แจ๊ค
จากห้าคนก็จะขยาย ขยายเราเราหมด อะขยายแล้วอันนี้อืม

พี่แจ๊คแล้วเจ๊จะไปถามใครอะ

และที่สำคัญคือพี่นักแสดงก็นอนรออยู่

ทีวะ ที่ไหนได้เขาช่วยไปแล้วคือ

แล้วพี่คนนี้ต้องนอนรอจนแบบแล้วก็ลุ้นว่าเอ๊ะมันถึงช็อตฉากของฉันหรือยัง
เดี๋ยวนะผมถามหน่อยคุณเจเราได้กำหนดจุดไหมครับว่า

เขาอยู่ก่อนถึงจุดนี้

คือถ้าเกิดคนจะเข้าไปช่วยพี่คนนั้นน่ะ

ใช่คือปกติเราเรามีหลอกอยู่แล้วค่ะพี่แจ๊ค

เช่นเราบอกอะตึกที่หนึ่งห้องที่สองอย่างเงี้

เราจะไม่บอกละเอียดเพราะว่าเราอยากให้ทีมอะ

เป็น skill ของเขาว่าเขาจะเข้าไปหาอะไรยังไง

เราจะบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่
เราบอกอย่างนี้แล้วเขาจะไปเจอจุดใกล้กัน

ผมเคยฟังเรื่องผีมาเยอะ
แต่เรื่องลักษณะแบบนี้นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกเลยที่โอ้โหเฮ้ยเหมือนเขาอยากมีส่วนร่วมด้วย
แล้วมาฟังตรงนี้เออมันเป็นเรื่องอมยิ้มจริง
แต่วันนั้นมันมันไม่อมยิ้ม เมื่อกี้ตกใจเหมือนกันนะ ผมไม่คิด ว่าเรื่องมันจะจบแบบนี้ไม่ มันยิ้มไม่ ออกค่ะมันยิ้มไม่ออกค่ะ
คิดว่าบนรถตู้ที่มาส่งจะกลายเป็นผี

โอ้โหเฮ้ย โอ้นี่คืออาชีพที่ที่มีโอกาสได้เจอ
ทุกวันนี้ตัวของคุณเจยังประกอบอาชีพนี้อยู่

ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้นั่นคือเหตุการณ์ที่หนักสุดป่ะ

ปรับไปคือเห็นแวบๆอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
แต่แบบมันไม่ได้เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวขนาดเรื่องที่พี่เจบอกหมาย

แล้วก็พี่แจ๊คตั้งแต่ตั้งแต่เต็มมีน้องอะ
แปลกดีนะคะเหมือนที่คนคนโบราณเขาบอกเนาะ
ว่าคนมีท้องเขาจะมีเซนต์ถูกไหมคะ
เจ๊ก็ถ้าเจอบ้างอะ

ขับรถกลับมาจากที่ทำงานพี่แจ๊คมันก็มืดแล้วแหละ
พอขับมาปุ๊บมันจะเป็นถนนตรงๆอย่างเงี้ยเนาะพี่แจ๊คข้างทางจะ
ไม้ แบบอากาศดีมากแล้วก็เหมือนจะใกล้จะเป็นอุโมงค์แล้วต้นไม้มันก็จะครึ้มๆหน่อยนะคะเจขับรถมาอยู่เลนซ้ายมืออันนี้พอเจขับมาปุ๊บเจเห็นแล้วตรงทางขวามือเนี่ยกำลังมีคนมีคน
อะไร พอรถเราขับไปใกล้เรื่อยๆพี่แจ๊คเราเห็นความผิดปกติอย่างหนึ่งคือคนนี้ทำไมตัวแดงจัง ตัวแดงค่ะ พี่แจ๊คนึกถึงไม่แดงถึงเฮลบอยอะ แดง อ่า
แต่แต่แดงกว่าคนปกติค่ะ อ่าโอเค
แดงเหมือนแบบคนที่ตัวขาวแล้วเวลา

แต่ว่าเขาแดงแบบสม่ำเสมอเลยนะคะ
ไม่ได้แบบว่าถ้าคนผิวขาวมันก็จะขาวๆแดงๆเนาะ

ชะลอรถนิดนึงดูสังเกตเขาก็วิ่งมาเจ๊ก็ชะลออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นคือแป๊บที่หนึ่งทำไมตัวแดงอ้าวสองที่ผิดสังเกตคือ
แขนยาวมากพี่แจ๊ค คนน่ะแขนน่ะเต็มที่กะไม่เกินหัวเข่าหรอก เฮ้ย
เกินก็เกินนิดนึงแขนคนคนนี้ค่ะถึงตะตุ่มเลย
เฮ้ยแขนที่เวลายืนเนี่ยนะ
ข้างเลย ถ้าวิ่งเขาคือ แล้วแขนเขาก็ลากไปจะถึงพื้นอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วตัวแดงแดงพี่แจ๊คสองทุ่มมีแค่เจกับเขาอยู่บนถนนเส้นนั้นครับ
หลังจากตอนแรกที่ชะลอ พอเห็นแขนยาว ปุ๊บ โอ้โหใส่แบบเต็มที่เลยค่ะ
ข้างหน้าเป็นแยกด้วยเจแบบไม่ขอโทษนะคะเป็น safety ที่ไม่ safe
ไม่เบรกไม่ลงมองซ้ายขวาไม่ตบไฟเลี้ยวถึงแยกปุ๊บฉันเลี้ยว
อารมณ์นั้นมันมันรอไม่ได้ไง ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะ มันน่ากลัว
เขาต้องการอะไรเขามาปรากฏตัวให้เราเห็นทำไมหรือมันเป็นแค่ช่วงจังหวะเซนส์เราเปิด
แล้วเราเห็นเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ภาพน่ากลัวจัง
แต่คือเจกลัวว่าเขาจะรู้ว่าเจรู้อะ แล้วเขาจะตามอะ อันนี้กลัวแต่ก็ก็ไม่มีอะไรค่ะอืม อืม
แต่คือแค่ภาพที่เห็นเราก็ช็อกแล้วพี่แจ๊คตัวแดงหัวโล้นแล้ว
ครับ ก็คุยกับเพื่อนๆกับคุณแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่น่าจะเป็นไม่ใช่ผีธรรมดาเรียกว่าอสุรกายดีกว่า อืม
มันอาจจะไม่ใช่แค่ ตอนที่มีกำลังจะมีน้องแล้วแล้วมีเซนต์ก็ได้นะคุณเจ
เพราะว่าจากเรื่องเล่าที่คุณเจเล่ามาเห็นเป็นตัวเป็นตนมาก่อนนะ
หรือตัวเองอาจจะ มี เซนส์อยู่แล้ว เออ แต่เห็นบ่อยขึ้น ไงพี่ แจ๊คมันเห็นบ่อยขึ้น

อีกครั้งหนึ่งก็ถนนเส้นเดิมแต่ว่าถัดออกมาอีกนิดนึงค่ะ
คุณแฟนขับรถเนาะอยู่ตรงสามแยกเนี่ยค่ะเราจะเลี้ยวไปทางขวามือ
ก็จะมีเสาหลักกิโลน้อยๆสีขาว
เป็นผู้ชายลักษณะคือแบบว่าเขาเขาดู ดูน่าสงสาร
ดีกว่าเสื้อผ้าเขาก็จะมอมหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็นั่งกอดเข่าอยู่บนหลักกิโลซึ่งใครจะไปนั่งกอดเข่าอยู่บนหลักกิโล
น้อยพี่แจ๊คอันเล็กๆนะไม่ได้อันใหญ่เหมือนที่เขาโฆษณาเนาะอันเล็ก
ล็กๆอย่างเงี้ยนั่งอยู่ได้เขาไม่ได้นั่งอยู่บนนั้น
เขาน่าจะลอยอยู่บนนั้นแต่โชคดีที่เขาไม่ได้หันมาสบตากับเจนะ

ผมว่าเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นแหละแล้วเรา

ไปเห็นเขาพอดีไปจูนติดกับเขาพอดี

ก็บ่งบอกได้เลยว่าเออหรือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ที่มีโอกาสจะได้เจอสัมผัสใกล้ชิดใกล้เคียงกับพวกเขาเหล่านี้
ไม่น้อยกว่าอาชีพอื่นที่เราได้เกริ่นมาตั้งแต่ข้างต้น

ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฝังประสบการณ์ตื่นเต้น

ส่วนในสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเรานั้นจะเป็นใคร

สำหรับสัปดาห์นี้ลาทุกท่านไปก่อนครับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่